ท่านประธานที่เคารพครับผมวิโรจน์ลักษณะดิศรสมาชิกสภาผู้แทน
ราษฎรแบบบัญชีรายชื่อจากพรรคก้าวไกลครับ ท่านประธานครับ
สถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยเนี่ย
ผมคิดว่าวันนี้ประชาชนทุกคนต่างตระหนักถึงความสูญเสีย
ของมันดีว่ามากขนาดไหน ปัจจุบันนะครับมีประชากรนะครับ
ติดเชื้อไปแล้วทั้งสิ้นนะครับประมาณหนึ่งล้านสองแสนรายนะครับ
แล้วก็เสียชีวิตไปถึง หนึ่งหมื่นสองพัน รายนะครับ
ข้อมูลล่าสุดเมื่อเช้านี้เองนะครับ มีประชาชนจำนวนไม่น้อยครับ
ที่ถูกเลื่อนฉีดวัคซีนจนตัวเองต้องมาติดโควิดนะครับ
แล้วก็หลายคนก็ต้องเสียชีวิตในที่สุด หลายคนครับท่านประธานครับ
เขามีความฝันครับที่อยากจะเก็บความทรงจำที่ดี
กับพ่อแม่พวกเขาอีกเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับ
แต่ก็ปรากฏว่าเขาพวกเขาต้องมาสูญเสียชีวิตพ่อ
ชีวิตแม่ไป อย่างเฉียบพลัน โดยที่ไม่ได้มีโอกาสแม้กระทั่งการพูดร่ำรา
จะกุมมือดูใจกันเป็นครั้งสุดท้ายก็ไม่มีโอกาสนั้น
ก่อนจะเผาจะขอเปิดโลงดูหน้าให้หายคิดถึงกันสักนิด
ก่อนที่จะจากกันชั่วชีวิตก็ทำไม่ได้
เด็กตัวเล็กๆเพียงไม่กี่ขวบครับ ที่ต้องสูญเสียชีวิตพ่อแม่ต้องมาเป็นกำพร้า
ที่ต่อจากนี้ไปตลอดชีวิตเขาจะไม่ได้รับอ้อมกอดที่อบอุ่นจากพ่อแม่เขาอีกเนี่ย
และจะไม่ได้ยินเสียงคำว่ารักแม้แต่เสียงเรียกชื่อ
จากคนเป็นพ่อเป็นแม่ของพวกเขาอีก มีผู้ตั้งครรภ์อีกหลายรายที่ต้องเสียชีวิต
พร้อมลูกในท้อง แม่ไม่ได้เห็นหน้าลูก
ลูกไม่ได้มีโอกาสแม้กระทั่งเห็นแสงสว่างในโลกใบนี้
หมอทำดีที่สุดครับคือผ่าศพ เอาลูกในท้อง
มาให้ศพแม่กอดเอาไว้และชาปนกิจไปร่วมกัน
นี่ยังไม่นับถึงความลำบากครับของคนที่ยังมีชีวิตอยู่
ที่ต้องที่ต้องเผชิญหน้ากับความเสียหายทางเศรษฐกิจมหาศาล
พ่อค้าแม่ขายลายเล็กผู้ประกอบการ
ที่บุกเบิกธุรกิจมาด้วยความเหนื่อยยากด้วยหยาดเหงื่อ
หลายคน ต้องมาแบกรับหนี้สินล้นพ้นตัว
ที่ยังไม่รู้เลยครับว่าจะทำยังไงต่อไปในชีวิตนี้
เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ครับ ในคราวอภิปรายไม่ไว้วางใจที่ผ่านมา
ผมได้เตือนสติทั้งผลเอกประยุทธ์จันโอชา
และนายอนุทินชาญวีรกูล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ถึงความสำคัญของการกระจายความเสี่ยงในการจัดหาวัคซีน
รู้ไหมครับ วันนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
กลางสภาผู้แทนราษฎรเอาไว้อย่างไร
ผมยังจำได้ดีครับวันนั้นเนี่ย
นายอนุทินยืนลอยหน้าลอยตาทำปากแจ๋วแจ๋วพูดอยู่ตรงนั้น

เราต้องซื้อกับเจ้าที่ส่งให้เราได้ในเดือนกุมภาพันธ์ครับ
เจ้าที่ท่านเอ่ยชื่อมาเนี่ยเขาส่งไม่ได้ครับ
แม้กระทั่งอาทิตย์ที่แล้ว มีสองสามเจ้ามาพบผม
เขายังบอกว่าเร็วที่สุดที่เขาส่งให้ประเทศไทยได้เนี่ย

ประเทศไทยเป็นประเทศเดียวในภูมิภาคนี้
ที่บอกว่าเรามีวัคซีนหกสิบสามล้านโดสครับ
เพียงพอที่จะครอบคลุมกลุ่มเสี่ยง
ที่ท่านกลัวว่าจะไม่มีจำนวนที่เพียงพอที่จะไปดูแลเขา
จะถูกทิ้งคว่างจะไปเก็บไว้ที่ไหน

ไม่พอเก็บ ไม่พอเก็บ

วาทกรรมวัคซีนเต็มแขนที่นายอนุทินชาญวีรกูลพูดเอาไว้กลางสภาผู้แทนราษฎรเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์

ไตรมาสที่สามก็คือเดือนกรกฎา
จนถึงเดือนนี้กันยายนเนี่ยนะครับ
อยู่เต็มโรงพยาบาลมีจนไม่พอเก็บ
มีผู้ประท้วงครับ

เพื่อ จะ ให้การอภิปรายต่อไปในอนาคตเนี่ย

ผมอยากจะเรียนถามว่าอย่างกรณีเรื่องคลิปเมื่อสักครู่เนี่ย
ท่านไปดัดแปลงคลิป

ผู้ประท้วงไม่ทราบประท้วงด้วยข้อบังคับข้อใดครับ
เป็นข้อบังคับเดียวกับที่ท่านกำลังประท้วงนะครับ
ท่านประท้วงข้อใดผมก็ประท้วงข้อนั้นแหละครับ

คือผมผมว่าข้อหกสิบเก้าเนี่ย

ตามข้อบังคับเนี่ยท่านยกมือยืนขึ้น
ประธานอนุญาตให้ท่านชี้แจงว่าท่านประท้วงประธาน ครับ
ข้อบังคับไหนก่อนถูกแล้วครับที่ท่านประท้วงอีกท่าน
ครับ ได้ครับ ครับแล้วก็อธิบายว่า ยังไงต่อในเนื้อหา

สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรระบบบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทย
ผมขอประท้วงผู้อภิปรายข้อบังคับข้อที่หกสิบเก้าครับ

คลิปที่ท่านเอามาแสดงมีลักษณะเป็นการไปดัดแปลงเสียดสี
เพราะว่าคลิปนี้ผมจำได้ว่า
นายอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ไม่ได้พูดด้วยสำเนียงหรือเสียงอย่างนี้
ท่านไปดัดแปลง เป็นการทำให้ดูเป็นการเสียดสี
ดูตลกขบขันตามบุคลิกของท่านอยู่
หมายถึงบุคลิกของผู้อภิปรายผมเกรงว่าจะทำให้ประชาชนสับสน
ท่านประธานได้วินิจฉัยด้วยครับว่า
อย่าได้มีการเปิดคลิปในลักษณะอย่างนี้ครับ

คือคลิปก็เปิดได้ตามข้อบังคับนะครับ
สิ่งที่ท่านสุประชัยประท้วงเนี่ยคือไปดัดแปลงนิดหน่อย
แต่ผมดูก็ยังไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ
แต่ถ้ามันเป็นเรื่องของทำให้เสียภาพพจน์
ของท่านรัฐมนตรีก็พยายามหลีกเลี่ยงนะครับ
ครับก็ส่วนใหญ่ก็รูปภัณฑ์สันฐานก็เป็นนายอนุทินชัดเจนครับ
เสียงก็นายอนุทินครับเพียงแต่ผมต้องการเน้นว่า
นายอนุทินพูดอะไรเท่านั้นเองแล้วเดี๋ยวนายเดี๋ยวนายอนุทินก็คงมาชี้แจงเองนะครับ
ท่านประธานที่เคารพครับเมื่อวานนี้นายอนุทินชาญวีรกูล
ชี้แจงไว้ว่ายังไงครับท่านบอกว่าวัคซีนเต็มแขนเนี่ย
ท่านไม่ได้ผิดคำพูด ท่านอยู่คนละโลกกับประชาชนเหรอฮะ
ท่านอยู่คนละโลกกับผมหรือไงฮะอยู่คนละเซิร์ฟเวอร์กันหรือไง
ท่านมาบอกว่าตอนนี้เนี่ยวัคซีนมีเต็มแขนแล้วท่านไม่ได้ผิดคำพูด
ณวันนี้ข้อมูลสดๆร้อนๆวันนี้หนึ่งกันยายนคนที่ฉีดเข็มแรกมี ยี่สิบสามจุดแปด ล้านคน
เข็มที่สองนะครับเพิ่งจะมีอยู่ แปดจุดสอง ล้านคน ประชากรทั้งประเทศคือ หกสิบเจ็ด ล้านคน
ถ้าอย่างนี้เรียกเต็มแขนประชาชนก็ต้องเต็มกลืนและรู้สึกว่าท่านเกินเยียวยาแล้ว
ล่าสุดฮะที่คุณหมอโรงพยาบาลนะครับ ส่งไปศึกษาต่อต่างประเทศที่ประเทศแคนาดา
รองอธิบดีกรมควบคุมโรคชี้แจงว่าอะไรฮะที่คุณหมอต้องฉีดสี่เข็มเพราะอะไรฮะ
อย่างนี้เรียกว่าวัคซีนพลุนแขนจะพลุนทั้งแขนซ้ายแขนขวาแล้ว
นั้นไม่เหมาะแก่สถานการณ์เพราะไม่มีประสิทธิผลเพียงพอที่จะต่อสู้กับเชื้อกลายพันธุ์อย่างสายพันธุ์เดลต้า
ถ้านายอนุทินชาญวิรากูลมีงานวิจัยที่ทำอย่างเป็นระบบตีพิมพ์ในระดับสากล
ที่ยืนยันได้ว่าการฉีดวัคซีนเชื้อตาย

ต่อเชื้อพันธุ์ต่อเชื้อกลายพันธุ์

ก็ช่วยเอางานวิจัยในระดับโลก

เมื่อคนระดับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเนี่ย

ไตรมาสที่สามเนี่ยก็คือเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายนเนี่ย
เมื่อวานท่านชี้แจงว่าตอนนี้เต็มแขนแล้วท่านไม่ได้บอกวัคซีนอะไรก็ได้นะ
เพราะไม่เคยคิดครับว่าคนระดับรัฐมนตรีเนี่ย
จะกล้ามาโกหกหลอกลวงประชาชนกลางสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้
แล้วก็มาเพิ่มอีกสามสิบห้าล้านโดสรวมเป็นหกสิบเอ็ดล้านโดสเนี่ย
ตามมติครม.เมื่อวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้า
เราอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งที่แล้วเมื่อวันที่สิบเจ็ดกุมภาใช่ไหมครับ
ผมก็นึกว่าผ่านมาเดือนเศษเนี่ยโดยสามัญสำนึกของคนเนี่ย
คนระดับรัฐมนตรีกล้ามาพูดเนี่ยน่าจะต้องมีการทำสัญญาจองซื้อกันเป็นที่เรียบร้อย
หรือต้องลงนามอะไรบางอย่างแล้วแหละ
แต่ปรากฏครับ หลังอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับ
วันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์เนี่ยนะครับผ่านมาสองเดือน
ถึงเพิ่งจะมีการมาแก้สัญญามีมติครม.แก้สัญญาเมื่อวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์เนี่ย
แก้จาก ยี่สิบหก ล้านโดส เพิ่มอีก สามสิบห้า ล้านโดส เป็น หกสิบเอ็ด ล้านโดส
ในวันนั้นผมยังคิดในแง่ดีท่านประธาน
ผมคิดว่ารัฐบาลคงต้องมีการลงนามผูกพันอะไรเป็นมั่นเป็นเหมาะแล้วบางอย่างแน่ๆแหละครับ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยตั้งแต่เดือนมกราคมเนี่ยนะครับเป็นต้นมารัฐบาลจะกล้าโหมประชาสัมพันธ์บอกประชาชน
บอกการประชาสัมพันธ์แต่เดิมนะครับบอกด้วยซ้ำนะว่าเดือนพฤษภาคมเนี่ย นะฮะ
ล้านโดสในเดือนพฤษภาคมด้วยซ้ำแต่เอาเถอะไม่ว่ากัน
จะทยอยส่งมอบเริ่มจากเดือนมิถุนายน หกจุดสาม ล้านโดส
ถ้าลงรายละเอียดคือ หกล้านสามแสนสามหมื่นสามพัน โดส
เดือนกรกฎาคมจนถึงเดือนพฤศจิกายนเดือนละสิบล้านโดส
และปิดท้ายที่เดือนธันวาคมอีกห้าล้านโดสรวมเป็นหกสิบเอ็ดล้านโดส
ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ของรัฐบาลเอง
ไซต์ของสำนักงานบริหารนโยบายของนายกรัฐมนตรี
ทวิตเตอร์ของกรมประชาสัมพันธ์
และยังมีของกระทรวงการอุดมศึกษาอีกด้วยนะ
โอ้โหเต็มไปหมดทิศทางตรงกัน
แถมในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ฮะ
นายอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขของเราเนี่ย
ยังให้คำมั่นกับประชาชนเพิ่มเติมอีกด้วยว่า
ประเทศไทยมีวัคซีนโควิดมากที่สุดในเอเชีย
และถ้า นับเป็นอัตราส่วนของประชากรไม่แพ้ใครในโลก
ท่านประธานดูคลิปคลิปนี้เดี๋ยวจะหาว่านายอนุทินไม่ได้พูดคำนี้
เปิดคลิปเลยฮะ เดี๋ยวจะได้รู้ว่าใคร
พูดได้แล้วนะครับว่าประเทศไทยไม่มีวัคซีนโควิด
ประเทศไทยช้าประเทศไทยไม่สามารถที่จะดูแลประชาชนในเรื่องวัคซีนได้
ผมพูดได้คำเดียวครับว่าวันนี้ประเทศไทยมีวัคซีนโควิดอยู่ในมือ
มากที่สุดมากที่สุด ในทวีปเอเชียนะครับ มากที่สุด
และถ้าจะนับเป็นจำนวนประชากรหรืออัตราส่วนประชากรนะครับ
ประเทศไทยไม่แพ้ใครในโลกนี้นะครับก็ขอให้ความมั่นใจ
ก็ขอให้ความมั่นใจ ก็ขอให้ความมั่นใจ
ครับท่านประธานครับการโหมประชาสัมพันธ์ผ่านทุกช่องทางของระดับรัฐมนตรี
แบบนี้นะครับไม่ไทยฮะ ก็ต้องเข้าใจครับว่า
ต้องมีการลงนามระหว่างคู่สัญญานั่นก็คือรัฐบาลไทยกับ
นี่จะเป็นแผนจัดหาวัคซีนลวงโลก ภายใต้การบริหารงานและคบคิดกันของ
พลเอกประยุทธ์จันโอชาและนายอนุทินชาญวีรกูล
ไม่มีใครคิดผมก็ยังไม่เชื่อ ผมเพิ่งมาเชื่อไม่นานนี้เอง
และแล้วครับเหตุการณ์การระบาดระลอกที่สามก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่สาม
เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีจุดเริ่มต้นที่สถานบันเทิงย่าน
ทองหล่อ ซึ่งการระบาดระลอกนี้นะครับ
เรารู้ดีว่ารุนแรงมากๆและสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นในอีก
ยี่สิบ วันถัดมา ก็คือวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน
มีประชาชนป่วยตายคาบ้าน ท่ามกลางคำถามครับว่า
รัฐบาลกู้เงินไปแล้วหนึ่งล้านล้านจัดสรรให้กับกระทรวงสาธารณสุขไปแล้ว
สี่หมื่นห้าพัน ล้าน ทำไมถึงไม่มีความพร้อม
หมายเลขหนึ่งหกหกแปดแต่เดิมก็โทรได้แค่
แปดโมงเช้าถึงสี่ทุ่ม โทรไปก็ไม่ติด
เพราะไม่มีระบบอะไรเลยมีแต่ปากกาลูกลื่นกับกระดาษ เอ สี่
นะฮะมีแค่ตัวกับใจ โทรไปก็ยังต้องเสียเงิน
รอสายเงินก็หายไปเรื่อยๆกว่าจะได้โทรฟรีก็เพิ่งยี่สิบสี่
กรกฎาคมนี้เอง เรื่องนี้พลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรี
ก็รู้ดีเพราะได้ลองโทรไปที่หนึ่งหกหกแปดด้วยตัวเอง
แต่ก็ไม่รู้ครับท่านประธานว่าพอเขารู้ว่านายกโทรมา
ก็เลยปล่อยให้ รอสายกินเงินไป กินเงินไปเรื่อยหรือเปล่า
นะฮะ คนคนรับก็ไม่อยากจะได้ยินเสียงนายกนะฮะ
พอมาพอพอมาค้นข้อมูลการเบิกจ่ายณวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมครับ
ก็ทำให้รู้ความจริงครับว่าแผนงานและโครงการเพื่อจัดซื้อจัดหา
อุปกรณ์ทางการแพทย์และสาธารณสุขป้องกันวัคซีนโควิดและห้อง
ปฏิบัติการทางการแพทย์ชื่อมันยาวครับท่านประธาน
ที่มีวงเงินอนุมัติสูงถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านเนี่ย
เบิกจ่ายไปได้แค่ หนึ่งพันแปดสิบเอ็ด ล้าน เบิกจ่ายไปได้แค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์เศษ
แผนงานโครงการด้านสาธารณสุขเพื่อรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยนะฮะ
มีวงเงินอนุมัติไป หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านนะ เบิกไปได้เพียง หนึ่งร้อยห้าสิบหก ล้าน
เก้าเปอร์เซ็นต์ นิดๆการขาดการเตรียมความพร้อมแบบนี้ครับท่านประธานครับ
จึงเป็นหลักฐานที่ชี้ชัดได้ว่า พลเอกประยุทธ์และนายอนุทินปล่อยปละละเลย
จนขาดความพร้อมที่จะดูแลรักษาชีวิตของประชาชน จะอ้างว่างบไม่มีไม่ได้
จนสุดท้ายประชาชนต้องล้มตาย หลายคนต้องป่วยตายคาบ้านเพราะเข้าไม่ถึงการรักษา
หลายคนต้องออกมาตะเกียบตะกายเพื่อเพลียกหาลมหายใจสุดท้าย
ก่อนออกมาตายกลางถนน อย่าอ้างฮะ ว่าระเบียบราชการต้องเกี่ยวพันกับหลายหน่วยงาน
อย่าอ้างฮะ ว่าระเบียบติดระเบียบจัดซื้อจัดจ้าง
คนที่อ้างไม่ได้เลยคือพลเอกประยุทธ์ครับนายกรัฐมนตรี
นายอนุทินยังอ้างได้บ้างแต่พลเอกประยุทธ์อ้างไม่ได้
เพราะอะไรฮะเพราะตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายนเนี่ยนะครับ
มีอำนาจนะครับ ได้ครม.ได้มอบอำนาจตามพรบทั้งสามสิบเอ็ดฉบับ
ให้กับนายกรัฐมนตรีแล้ว และนายกแทรกแซงได้แล้ว
เมื่อกี้หมอวายโยก็พูด จะเข้าไปแทรกเมื่อไหร่ก็ได้
อะไรติดขัดก็เข้าไปแทรกได้ไม่ทำแต่สั่งแต่คอนเทนเนอร์
และที่สำคัญพลเอกประยุทธ์ยังมีอำนาจตามพรกฉุกเฉินอีกด้วย
กฎระเบียบไหนเยินเยอะกฎระเบียบไหนล่าช้าสั่งได้ครับ
ไม่ทำฮะ นะฮะ สองพี่น้อง ท่านประธานเก้าขวบเจ็ดขวบ
ต้องมาเฝ้าแม่ที่ป่วยตายด้วยโควิด จนแม่เสียชีวิตคาบ้าน
แม่สั่งเสียว่าอย่าไปเป็นภาระใครให้ไปอยู่สถานสงเคราะห์
คำพูดสุดท้ายที่ผมฟังแล้วผมร้องไห้ เด็กคนนั้นก็พูดว่า
หนูรักแม่ หนูคิดถึงแม่ หลานสองคนท่านประธาน
คนหนึ่งเจ็ดขวบ อีกคนหนึ่งขวบครึ่งฮะ นอนกอดศพคุณยาย
ด้วยความไร้เดียงสาไม่รู้ว่ายายเสียชีวิตด้วยโควิดไปแล้ว
เด็กน้อยคนหนึ่งพออาสาสมัครกู้ภัยเข้าไปในบ้าน พนมมือฮะ
ขอผ้าห่มมาห่มให้แม่ เพราะแม่ตัวเย็น
ด้วยความไร้เดียงสาเขาไม่รู้ครับ ว่าที่แม่ตัวเย็นเนี่ย
เพราะแม่เขาเสียชีวิตและโควิดได้พรากชีวิตแม่เขาไปแล้ว
ถ้ารัฐบาลเตรียมความพร้อมไว้ดีกว่านี้ ประชาชนไม่ตายมากขนาดนี้ครับ
ท่านประธาน และต่อให้ต้องเสียชีวิตด้วยความรุนแรงและความอันตรายของโลก
ก็ไม่ต้องเสียชีวิตด้วยความน่าเศร้าสลดและน่าอนาถแบบนี้ นี่ชีวิตที่ไม่ควรตายเหล่านี้
ผมอยากจะถาม ว่าพลเอกประยุทธ์และนายอนุทิน จะชดใช้อย่างไร
จะดูแลเด็กเหล่านี้อย่างไรต่อไป
เด็กเหล่านี้เขาจะไม่ได้ยินเสียงเรียกจากพ่อแม่เขาอีกแล้วนะฮะ
กลับมาแล้วเหรอลูก กินข้าวหรือยังลูก นอนได้แล้วนะลูก แม่รักหนูนะลูก
เสียงเรียกแบบนี้ เด็กๆจะไม่ได้ยินอีกแล้ว
พลเอกประยุทธ์จะชดใช้ให้เขายังไง
การลงทะเบียนจองคิวฉีดวัคซีนกับระบบหมอพร้อม

แล้วสั่งการให้ไปลงทะเบียนกับระบบออนไลน์ของจังหวัดต่าง
ไปลงทะเบียนกับโรงพยาบาลของรัฐรอพอสต.

ซึ่งต่อมานะก็มีระบบการลงทะเบียนเกิดขึ้นเต็มไปหมดครับ
ไม่ว่าจะเป็นลงทะเบียนผ่าน ค่ายมือถือต่างนะครับ

ว่าวัคซีนมีน้อย แต่ร้อยแอป
ท่านประธานครับ เขาก็สงสัยกันนะครับ
ทั้งประชาชนทั้งแผ่นดินสงสัยกันว่า
ระบบการจองลงทะเบียนต่างเนี่ย
มีการเชื่อมโยงฐานข้อมูลกับระบบหมอพร้อมของกระทรวงสาธารณสุขหรือเปล่า
เพราะถ้าฐานข้อมูลมันไม่เชื่อมโยงกันเนี่ย
พอประชาชนเนี่ยเขาไปจองคิวฉีดวัคซีนเนี่ย
ผ่านหลายช่องทางเพราะเขาต้องการฉีด
แล้วจะจัดสรรสต๊อกวัคซีนอย่างไร
จะให้กระทรวงสาธารณสุขจัดสรรวัคซีนอย่างไร
คราวนี้การจัดสรรวัคซีนก็ซ้ำซ้อนนี่ครับแล้วก็มั่วไปหมดไง
ที่ผ่านมาครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
นายอนุทินชาญวีรกูล ผมยืนยันนะผมต้องเชื่อใจท่านนะ
เพราะท่านไม่เคยมีท่าทีแสดงความกังวลเลยว่า
เมื่อวันที่ยี่สิบสี่ฮะ รัฐมนตรีของผมเนี่ย
นายอนุทินเนี่ยยังให้สัมภาษณ์อย่างมั่นใจนะ
บอกว่าในสัญญาระบุว่าหากวัคซีนที่ผลิตในไทย
ยังจัดส่งไม่ได้ เขาก็ต้องจัดหามาจากแหล่งผลิตอื่นส่งให้ไทย
ผมฮะและประชาชนทั้งแผ่นดินเชื่อใจเลยครับ
แสดงว่าสัญญาครับต้องมีข้อบังคับ
ให้กับประเทศไทยตามแผนการจัดหา หกสิบเอ็ด ล้านโดสให้ได้

เมื่อวันที่สามมิถุนายน
ยังไม่ถึงวันที่เจ็ดนะก็มีโรงพยาบาลนะเต็มไปหมดนะฮะ
มีวัคซีนฉีดให้กับประชาชนได้ในวันที่เจ็ด

สำหรับวันอื่นๆหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะให้เลื่อนออกไปก่อนนะ
รอการนัดหมายใหม่ ท่านรัฐมนตรีของผมครับ
นายอนุทินชาญวีรกูล ได้ชี้แจงเมื่อวันที่หกมิถุนายนครับ
ว่า ปัญหาเนี่ย มันเกิดจากหน่วยบริการฉีดวัคซีนเนี่ย
ฉีดวัคซีนเร็วเกินไป จนไม่สอดคล้องกับจำนวนวัคซีนที่ได้รับ
ฉีดวัคซีนเร็วเกินไปคืออะไรคือแทงเข็มไว้แล้วต้องให้คนไข้เขารอครึ่งชั่วโมงนี่ไงฮะ

ประชาชนมาตามนัดหมายในระบบหมอพร้อม
โรงพยาบาลแต่ละแห่งก็ฉีดตามการนัดหมายในระบบหมอพร้อม

ปัญหาในเรื่องฐานข้อมูลก็กลับมาหลอนอีก
เชื่อมโยงฐานข้อมูลกับระบบหมอพร้อมหรือเปล่า
คือตอนนั้นผมฟังยังไงคำชี้แจงของนายอนุทินชาญวิรากูล
ฟังไม่ขึ้นนะฟังไม่เข้าใจฮะ ฉีดเร็วเกินไปต้องฉีดช้าฮะ
เอาปักเข็มแล้วก็ต้องให้รอครึ่งชั่วโมงก่อนหรือไงฮะ
ท่านประธานฮะการฉีดวัคซีนยังคงดำเนินการไปอย่างกระท่อนกระแท่น
ครับและเพิ่งจะมาลงตัวเมื่อไม่นานนี้เอง
ที่ผ่านมาครับโรงพยาบาลหลายแห่งนะครับ
แม้แต่โรงพยาบาลในสังกัดกรมการแพทย์
ก็ยังมีการประกาศเลื่อนฉีดวัคซีนอยู่เป็นระยะระยะ
เป็นภาระของประชาชนที่ลงทะเบียนเอาไว้
ต้องคอยมาตรวจสอบคิวฉีดวัคซีนกับเว็บไซต์ของโรงพยาบาล
ไม่สามารถเชื่อถือวันนัดหมายในระบบหมอพร้อมได้

คนที่ต้องรับก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เพราะเป็นคนที่สั่งการให้ยกเลิกการลงทะเบียนในระบบหมอพร้อม
และแล้วครับแม้แต่โครงการไทยร่วมใจในพื้นที่กรุงเทพมหานคร

สุดท้ายก็ต้องเลื่อนฉีดวัคซีนเช่นเดียวกัน
เพิ่งจะกลับมาเรียกให้คนที่ลงทะเบียนมาเริ่มฉีดกันใหม่ได้เนี่ย
ไม่นานนี้เอง เพิ่งจะมาลงตัวไม่นานนี้เอง

หลายคนที่รอฉีดสุดท้ายเขาติดหลายคนเขาตายจะทำยังไง

เรื่องการจัดเรื่องของสัญญาจัดหาวัคซีนเนี่ย
ผมเป็นคนที่ติดตามเรื่องนี้มาโดยตลอด

ท่านก็แนะนำนะครับว่าให้ไปขอที่กรมควบคุมโรค

ผมก็ไปขอที่สถาบันวัคซีนแห่งชาติ
แล้วก็เลยมาขอที่กรมควบคุมโรค

อยากใส่เสื้อกลับด้านมารอรับผมเต็มไปหมดครับ
แล้วท่านรัฐมนตรีวันนั้นก็บอกว่าไม่มีใครโง่ทำอย่างนั้น

คนที่ทำอย่างนั้นมันต้องเป็นคนที่โคตรโง่เท่านั้น
ผมไม่เชื่อฮะว่าจะมีคนโง่ทำอย่างนั้น
มันโง่จริงโง่ดักดานจริงถ้าทำอย่างนั้น
จนวันที่สี่มิถุนายนท่านประธาน
สถาบันวัคซีนแห่งชาติก็ได้ส่งสัญญานะครับ
จัดซื้อวัคซีนแอสตราเซเนกามาให้ผม ยี่สิบหก ล้านโดส
ที่ลงนามเมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฮะ
แต่ผมก็มีคำถามครับอ้าวสั่งซื้อไปหกสิบเอ็ดล้านโดส
แล้วสัญญาอีกสามสิบห้าล้านโดสไปไหนอะ
และแล้วครับแผนการจัดหาวัคซีนลวงโลก
ของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ก็เริ่มโผล่เขาลางแห่งหายนะเมื่อวันที่สิบสามมิถุนายน
เมื่ออธิบดีกรมควบคุมโรคได้ให้สัมภาษณ์ว่า
ตัวเลขหกสิบเอ็ดล้านโดสเนี่ยในแผนการจัดหาวัคซีนเนี่ย
เป็นแค่ศักยภาพในการฉีด
ไม่ใช่จำนวนวัคซีนแอสตราเซเนกา
ไม่ใช่จำนวนวัคซีนแอสตราเซเนกาที่ต้องส่งมอบ
เอ้า ท่านประธาน แล้วที่โหมประชาสัมพันธ์ผ่านทุกช่องทางแบบเนี้ย

ให้ลงให้ให้ประชาชนเชื่อมั่นว่าจะมีวัคซีนแอสตราเซเนกาหกสิบเอ็ดล้านโดส
นักข่าวก็รีบไปสัมภาษณ์นายอนุทินชาญวีรกุล

ตกว่าไปถามเลยครับว่าตกลงแล้วเดือนมิถุนายนเนี่ย
จะมีการส่งมอบวัคซีนแอสตราเซเนกาเนี่ย
ตามแผนการส่งมอบคือ หกล้านสามแสนสามหมื่นสามพัน โดส

ปรากฏว่าแทนที่นายอนุทินชาญวีรกูลจะให้ความเชื่อมั่นกับประชาชนฮะ

นายอนุทินตอบว่าอย่าไปนับแบบนั้น
แอสตราเซเนกาต้องขายเราหกสิบเอ็ดล้านโดสในโดสในล็อตนี้

วันหนึ่งก็ต้องถึงหกสิบเอ็ดล้านโดส

ไม่ได้มีความมั่นใจเลยครับว่าไตรมาสที่สามเนี่ย

จะมีวัคซีนเต็มแขนพี่น้องประชาชน

นะกลางสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย
ยืนปากแจ๋วเนี่ยลิ้นกระดกอยู่ตรงเนี้ย
ทำให้ประชาชนทุกคนวันนั้นตกใจครับท่านประธานครับ
เดือนกรกฎาคมจะมีสิบล้านโดสหรือไม่
และในไตรมาสที่สามคือกรกฎาคมถึงกันยายนเนี่ย
จะมีเต็มแขนของพี่น้องประชาชนมีเต็มโรงพยาบาลมีจนไม่พอเก็บ
เรื่องนี้นะฮะเหมือนผมพูดถึงท่านรัฐมนตรี
จริงๆเนี่ยนะคนที่ต้องรับที่สุดไม่ใช่ท่านอนุทินนะ แต่เป็นพลเอกประยุทธ์นะ
พลเอกประยุทธ์จะโยนผิดให้พ้นตัวนะ

ในแผนการจัดหาวัคซีนลวงโลก

ตั้งแต่เดือนมิถุนายนจนครบ หกสิบเอ็ด ล้านโดส

ประเทศไทยมีวัคซีนตามแผนแล้ว

ภายในปีภายในสิ้นปีหกสี่

นั่นแน่ฉีดคนละสองเข็มซะด้วย
โดยจะฉีดเดือนละ สิบห้า ล้านโดส

และในวันที่สิบหกมิถุนายนนะครับ

ยืนยันสัญญาจองซื้อวัคซีน

อ้าวจากสิบห้าล้านโดสลดลงเหลือสิบล้านโดสนะครับ

ผมยังให้คำยืนยันนะครับว่าวัคซีน ที่จะ มาให้กับพี่ไม่ใช่ คลิปนี้ฮะ
กรุณาอย่ารีลันเดี๋ยวประท้วงกันอีก
คลิปที่สามนะครับ สยามไบโอไซเอนซ์นี่ก็คือเป็น
ไม่ใช่ ครับคลิปที่ สามครับ เหมือนกับทางด้านบริษัทที่รับจ้างผลิต
ในส่วนของแอสตราเซเนกาที่ผลิตในประเทศไทย
จะเริ่มทยอยส่งตั้งแต่เดือนมิถุนายนประมาณ สี่ถึงหก ล้านโดสนะครับ
แล้วก็เพิ่มจำนวนตั้งแต่กรกฎาคมไปถึงสิ้นปี
ที่เรากำลังจัดหาเพิ่มเติมวัคซีนทางเลือก
ก็คิดว่าน่าจะเพียงพอนะครับ
โดยมีเป้าหมาย ภายในสิ้นปีนี้ประชากรในประเทศไทยต้องได้รับวัคซีนอย่างน้อยร้อยละเจ็ดสิบ
หรือคิดเป็นประชากร ห้าสิบ ล้านคน โดยต้องใช้วัคซีนทั้งสิ้น หนึ่งร้อย ล้านโดส
ขณะนี้ประเทศไทยมีวัคซีนตามแผนแล้ว หกสิบสาม ล้านโดส โดยเรามีแผนการกระจายและฉีดวัคซีนอย่างเป็นระบบ
เราตั้งเป้านะครับว่าจะต้องฉีดวัคซีนให้ได้เดือนละสิบห้าล้านโดสเป็นระบบด้วยนะฮะ
เอาละเมื่อกี้สิบห้าล้านโดสฮะ ซึ่งเราอยู่ในระหว่างการทำงานกับผู้ผลิตวัคซีนจำนวนหกรายแล้ว
ได้แก่ไฟเซอร์ จอห์นสันแอนด์จอห์นสัน โมเดอร์นา รวมถึงแอสตราเซเนกา ซิโนแวค และซิโนฟาร์ม
คราวนี้อ่านชื่อวัคซีน ถูกนะ นอกจากนั้นในส่วนของการเดินหน้า
จัดหาวัคซีนเพิ่มเติมจนถึงตอนนี้ ยืนยันการจัดหาลงนาม
ในสัญญาจองหรือสัญญาซื้อไปแล้ว หนึ่งร้อยห้าจุดห้า ล้านโดส
ทำได้เกินเป้าหมายที่เราตั้งไว้สำหรับปีนี้ โดยทั้งหมดจะทยอยส่งมอบ เข้ามา ทั้งหมดด้วยนะฮะ
ภายในปีนี้ และ จะทยอยฉีดต่อไป พร้อมกันนี้ ภายในปี นี้ เอาละ
ทยอยฉีดต่อไป นี่คือปีหน้า หรือเปล่าเรา จะคงเดินหน้าจัดหาวัคซีนเพิ่มเติมอีกสำหรับปีหน้า
การเดินหน้าตามแผนฉีดวัคซีนนี้ เราจะสามารถฉีดวัคซีน
ให้ประชาชนได้โดยเฉลี่ยประมาณเดือนละกว่า สิบ ล้านโดส
หากวัคซีนส่งมาเพียงพอในแต่ละเดือน เอาละฮะจากสิบห้าล้านโดส
ตอนนี้ความมั่นใจเหลือแค่สิบล้านโดสแล้วนะครับ และแล้วครับ
แผนการจัดหาวัคซีนลวงโลกนะครับซึ่งเป็น fake news ที่สร้างความสูญเสีย
ให้กับชีวิตของประชาชนมากที่สุดในประวัติศาสตร์ ก็ได้เลิกเฉลยในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมครับ
ตามข้อเก้า วงเล็บสาม ผม ไม่ต้องขออภัยที่ขั้นเวลาท่านผู้อภิปราย
ผมเห็นว่าท่านประธานในเพิกเฉย กับคำว่าวัคซีนลวงโลกกับลวงโลกบ่อย
คำว่าลวงโลกได้ครับแต่วัคซีนลวงโลกเนี่ยผมเห็นว่าท่านประธานไม่เตือน
เพราะฉะนั้นท่านประธานวัคซีนลวงโลกไม่มีถ้าจะบอกว่าด้อยค่าไม่ดี
หรือไม่มีประสิทธิภาพรับได้ครับแต่วัคซีนลวงโลกถ้าท่านประธานไม่ควบคุมเนี่ย
เพิกเฉยอันนี้ไม่เหมาะสมท่านพินาท่านวิจัยด้วยครับ
ครับผมฟังอยู่นะครับท่านผู้อภิปราย ไม่ได้ระบุว่าชนิดไหนเป็นวัคซีนลวงโลก
แต่ว่าการสัญญาการฉีดวัคซีนนั้นหมายถึงว่าเป็นวัคซีนที่ นี่ไม่ตรงตามคำพูดนะครับ

ท่านประธานเก่งนะครับฟังภาษางูรู้เรื่องด้วยนะฮะ นะฮะ
เอาละครับ นะฮะผมชื่นชมท่านประธานนะฮะ ท่านประธานครับ
คือผมมีมารยาทฮะผมขาดลมผลปานกลางบัญชีรายชื่อเลย ครับ
คือผมต้องเรียนนะครับว่าผมผมมีมารยาทแต่ผมเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในสภานี้
ผมมีสิทธิประท้วงครับ คือกริยามารยาทเนี่ยหรือรูปแบบการอภิปรายก็อภิปรายไป
แล้วผมประท้วงนี่ ท่านชี้ว่าเหมาะสมก็เหมาะสมแต่ผมเห็นว่าเรื่องนี้
เมื่อท่านประธานชี้แล้วผมก็รับฟังแต่ไม่ต้องมาส่อเสียดผมหรอกครับ
จะเก่งกาจจะลีลาก็ไปฮะ ผมไม่ได้กลัวท่านหรอกนะครับ

ก็ตามข้อเก้านะครับผมต้องควบคุมให้อยู่ในความสงบเรียบร้อยในที่ประชุม
อย่าส่อเสียดอย่าเสียดสีกันนะครับ

ในช่วงต้นเดือนนะครับในช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับ
ต่ำกว่าแผนการจัดหานะครับที่ต้องได้รับ หกล้านสามแสนสามหมื่นสามพัน โดส
ถึงหนึ่งหมื่นถึงหนึ่งล้านสองแสนโดส
จริงๆหนึ่งล้านสองแสนโดสอย่าเรียกว่าคือจำนวนนับของวัคซีนเลยครับ
แต่นี่คือจำนวนชีวิตของประชาชนที่ต้องสูญเสียโอกาสในการปกป้อง
ชีวิตของตนเองและคนที่เขารักจากโควิด สิบเก้า
จนทำให้หลายคนต้องติดหลายคนรอวัคซีนจนต้องตาย

รัฐบาลยังบอกว่าประชาชนเลือกฉีดผมถามนะฮะ
คนถูกเลื่อนฉีดมีมากกว่า
ในที่สุดเมื่อวันที่สองกรกฎาคมครับผู้อำนวยการสถาบันวัคซีนแห่งชาติ

ซึ่งยืนยันว่าไม่เป็นไปตามแผนการจัดหาวัคซีน หกสิบเอ็ด ล้านโดสที่เดือนกรกฎาคม
จนถึงเดือนพฤศจิกายนต้องได้เดือนละสิบล้านโดส
ไม่ได้ระบุว่าต้องส่งมอบเดือนละเท่าไหร่
ทำให้ประชาชนร้องอุทานเลยครับว่า
กันแบบทุกช่องทางอย่างได้อย่างไร

ที่ผ่านมาผมไม่เคยเชื่อว่ารัฐบาลของพลเอกประยุทธ์เนี่ย
จะไม่ได้ระบุยอดประมาณการการส่งมอบวัคซีนในแต่ละเดือนเอาไว้เลยครับ
เขาก็มีตารางครับที่หน้าท้ายๆนะหน้ารองสุดท้ายนะหน้าท้ายๆเนี่ยนะ
เขามีตารางที่ระบุถึงประมาณการยอดส่งมอบวัคซีนในแต่ละเดือน
ผมก็คาดหวังครับว่าไอ้สัญญาถมดำเต็มไปหมดแบบเนี้ย
ภายใต้การถมดำมันต้องมีตารางประมาณการส่งยอดส่งมอบยอดรายเดือนอะไรสักอย่างอยู่ในนี้
แต่สุดท้ายครับท่านประธาน เอกสารสัญญาที่ผมได้รับมาอีกชุดหนึ่ง
เมื่อเปิดออกมาแล้วเนี่ยนะครับ กลับไม่พบตารางที่เป็นประมาณการยอดส่งมอบใดๆเลย
และพอเข้าไปดูในตัวสัญญาทั้งหมดก็ไม่ได้มีตารางระบุยอดประมาณการการส่งออกไว้ที่หน้าไหนเลย
มาถึงจุดนี้ผมยอมรับโดยดุษฎีแล้ว ว่าสัญญาที่พลเอกประยุทธ์ไปทำเอาไว้
ไม่ได้มีการระบุประมาณการการส่งมอบในแต่ละเดือนเอาไว้จริงๆ
ก็ต้องถามพลเอกประยุทธ์ครับว่า ไปทำสัญญาหละหลวมแบบนี้ได้อย่างไร
ถืออำนาจไว้ถึงสามสิบเอ็ดพรบ แผนการจัดหาวัคซีนลวงโลก
ถูกสารภาพจนสิ้นไส้ในช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบแปด กรกฎาคม
ช่วงนี้ผมตามมีข่าววัคซีนอุตลุดแล้ว
เริ่มต้นนะครับ จากนายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ท่านไม่ได้เสียหายฮะผมต้องขอบคุณท่านด้วยฮะเพราะท่านได้ออกมาเปิดเผยข้อเท็จจริงนะ
ท่านได้ยอมรับกับประชาชนผ่านรายการเจาะลึกทั่วไทยเมื่อวันที่ที่สิบห้ากรกฎาคม

โดยในตัวสัญญาไม่ได้ระบุว่าต้องส่งมอบทั้ง หกสิบเอ็ด ล้านโดสภายในปี หกสี่
และท่านก็ไม่ได้ให้ความมั่นใจในการสัมภาษณ์นะครับว่าจะสามารถบังคับใช้พรบความมั่นคงด้านวัคซีนในการจำกัดการส่งออกได้หรือไม่
ในวันต่อมาครับแค่วันเดียวฮะวันที่สิบหกกรกฎาคมครับอธิบดีกรมควบคุมโรคนะครับ
ก็ได้ไปให้สัมภาษณ์ในรายการเดียวกันเลย

และแผนการส่งมอบวัคซีน หกสิบเอ็ด ล้านโดสเป็นแผนที่รัฐบาลแจ้งไป
แต่ไม่ได้รับการตอบรับแล้วก็ไม่ได้รับการตอบปฏิเสธฮะ
อ้าวเมื่อคู่สัญญาเขาไม่ได้ตอบรับหรือไม่ได้ตอบไปเสร็จ

หาว่าเขายอมรับแผนวัคซีน หกสิบเอ็ด ล้านโดสแล้วเอามาโหมประชาสัมพันธ์ได้ไง
ท่านไปตู่ได้ไงหรือว่าเห็นว่าเป็นชื่อนายกก็เลยเอามาใช้
ทุกอย่างกระจ่างครับท่านประธาน
จากเอกสารที่หลุดและปรากฏเป็นข่าวเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม
ซึ่งเป็นหนังสือจากแอสตราเซเนกาทำถึงนายอนุทินชาญวีรกูลลงวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน
เพื่อแจ้งให้ทราบว่าแอสตราเซเนกาจะจัดสรรกำลังการผลิตหนึ่งในสามและส่งมอบสั
และส่งมอบวัคซีนให้กับรัฐบาลไทย
ซึ่งก็ประมาณ ห้าถึงหก ล้านโดสต่อเดือน
และสัญญาที่สั่งซื้อเพิ่มอีกสามสิบห้าล้านโดสที่ผมตกใจมากๆในตารางฮะ
นี่เพิ่งจะมีข้อสรุปเมื่อเดือนพฤษภาคมนี้เอง

นายอนุทินเนี่ยเพิ่งจะมีหนังสือขอวัคซีนจากแอสตราเซเนกาเดือนละสิบล้านโดส
หนังสือเพิ่งจะลงวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้เอง

และยอดวัคซีนที่เขาส่งมอบให้ในตอนนี้เขาชี้แจงต่อครับ
เขาบอกว่าเป็นยอดเกือบสองเท่าที่รัฐบาลเคยประเมินความต้องการให้กับเขา
โดยในจดหมายระบุว่ารัฐบาลได้แจ้งเขาเมื่อวันที่เจ็ดกันยายน
ว่าต้องการวัคซีนเพียงเดือนละสามล้านโดส
เรื่องนี้นายอนุทินชี้แจงว่าเป็นเรื่องเก่า
แต่ถ้าเป็นเรื่องเก่าเนี่ยแล้วท่านจะบอกว่าไอ้สามล้านโดสมันไม่พอ
ท่านก็ต้องมีหนังสือชี้แจงไปสิว่าเปลี่ยนแล้ว

ไอ้สิบล้านโดสนี่เพิ่งจะลงวันที่สามสิบมิถุนายนนี่เอง

แต่สุดท้ายพลเอกประยุทธ์นะ
ทำให้คนไทยต้องเสียโอกาสในการปกป้องชีวิตตนเอง
มันคือโอกาสในการปกป้องชีวิตของประชาชน

ต่อมาครับในวันที่สิบแปดกรกฎาคมฮะ
จากการให้สัมภาษณ์ของอธิบดีกรมควบคุมโรค

ผมจึงเข้าใจครับว่าทำไมสัญญาถึงส่งให้ผมมีแค่ฉบับ ยี่สิบหก ล้านโดส
ที่ลงนามเมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม
ทำไมไม่ยอมส่งอีกอีกสัญญาฉบับหนึ่งคือสามสิบห้าล้านโดสมาให้ผม
ท่านประธานส่งมาก็โป๊ะแตกนี่
เพราะประชาชนก็จะรู้ไงว่าเพิ่งเซ็นสัญญากันครบถ้วนเนี่ย

ท่านจะมาชี้แจงว่าท่านส่งสัญญาไปเมื่อไหร่ไม่รู้

เมื่อคู่สัญญาเขาลงนามกันเป็นที่เรียบร้อย
เพิ่งจะลงนามกันเป็นที่เรียบร้อยครบถ้วนเมื่อวันที่สี่พฤษภาคมนี้เอง
แล้วตั้งแต่เดือนมกราคมเป็นต้นมานะ
โดยเฉพาะเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นมาเนี่ย
รัฐบาลพลเอกประยุทธ์กล้าโหมประชาสัมพันธ์ให้คำมั่นกับประชาชนในแผนการจัดหาวัคซีน
ทั้งทั้งที่ยังไม่ได้มีการลงนามครบถ้วนจากคู่สัญญา
นี่คือการโกหกหลอกลวงประชาชนของพลเอกประยุทธ์จันโอชา
โดยมีผู้ร่วมกระทำการคือนายอนุทินชาญวีรกูลหรือไม่
ซึ่งสัญญาว่าแผนการจัดหาวัคซีนลวงโลกนี่นะฮะหกสิบเอ็ด

สร้างความเสียหายให้กับชีวิตประชาชนเป็นอย่างมาก
ประเด็นต่อมาฮะที่ประชาชนหลายคนสงสัยฮะ
ว่าตกลงแล้วรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์เนี่ย
เพราะหากพิจารณาจากหนังสือที่นหนูรอเรือ หนึ่งหนึ่งศูนย์หกทับคกง
เรื่องผลการพิจารณาของคณะกรรมการกันกองการใช้จ่ายเงินกู้

ทำหนังสือเรียนถึงนายกรัฐมนตรีโดยตรง

ในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม หกสาม คือปีที่แล้ว

คือเอามาเพื่อประกอบการพิจารณาการอุดหนุนเงิน
โดยมีเนื้อความสำคัญที่ระบุถึงเงื่อนไขการอุดหนุนเงินไว้อย่างชัดเจน
ว่า เพื่อให้ประเทศไทยได้รับสิทธิ์
ในการจัดซื้อวัคซีนที่ผลิตโดยผู้ผลิตในไทยเป็นอันดับแรก
ตามจำนวนที่ต้องการ
คือ ถ้าเอาเงินกู้ไปอุดหนุนก็ต้องรับกับเงื่อนไขนี้ครับ
แล้วมาดูกันครับว่าพลเอกประยุทธ์เอาเงินตรงไหนไปอุดหนุน
เรื่องนี้พลเอกประยุทธ์รับเต็มๆงบกลางด้วยนะครับ
สุดท้ายนะครับ ประชาชนอยากรู้ว่าแล้วเอาเงินกู้หรือเอาเงินจากไหนไปอุดหนุนนะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปีที่แล้ว
พลเอกประยุทธ์ได้ตัดสินใจใช้อำนาจของตนอนุมัติงบกลาง
อนุมัติงบกลางในวงเงินหกร้อยล้านบาท

ทำไมถึงเอางบกลางไปอุดหนุนไม่เอาเงินกู้
ก็เพราะว่าถ้าใช้เงินกู้ก็ต้องรับกับเงื่อนไขจำกัดการส่งออกไงฮะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชาจึงเลี่ยงไปใช้อำนาจของตน
ในการอนุมัติเอาเงินจากงบกลางหกร้อยล้านบาทไปอุดหนุนแทน
โดยที่รู้อยู่แก่ใจตั้งแต่แรกแล้วว่า
การนำเอาเงินของแผ่นดินที่เป็นหยาดเหงื่อแรงงานเป็นภาษีของพี่น้องประชาชนหกร้อยล้านบาทเนี่ย

รัฐบาลไม่สามารถจำกัดการส่งออกวัคซีนที่ผลิตโดยบริษัทเอกชนภายในประเทศได้เลย

นายอนุทินชาญวิรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะผู้ใต้บังคับบัญชา
ก็รับไม้ต่อจากพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ไปลงนามในหนังสือแสดงเจตจำนงในการทำสัญญา
ในอีกสักสองเดือนต่อมา
ข้อตกลงก็คือสามารถส่งออกโดยปราศจากข้อจำกัด
มันคือกรอบใหญ่ในการร่างสัญญา

ทำไมพลเอกประยุทธ์และนายอนุทินชาญวิรากูล
จึงอ้ำอ้ำอ้ำอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งเสมอมา
ไม่กล้าที่จะบังคับใช้พรบความมั่นคงด้านวัคซีน
ก็เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยไปตอบรับข้อตกลง
ที่ยอมให้เขาส่งออกโดยปราศจาก ข้อจำกัดไว้ตั้งแต่แรก

ไหนคือความมั่นคงด้านวัคซีนที่ประชาชนจะได้รับ
จากการเอาเงินภาษีของพวกเขาไปอุดหนุน บริษัทเอกชนหกร้อยล้านบาท
ไหนคือความมั่นคงด้านวัคซีนที่โหมประชาสัมพันธ์กันเรื่อยมา
วันนี้จำกัดการส่งออกยังไม่ได้เลย

เพราะคุณไปทำสัญญาแบบนี้ไว้ตั้งแต่แรก
ท่านประธานต้องย้อนมาดูคลิปคลิปนี้ครับ

วัคซีนที่จะมาให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนนั้นเป็น
วัคซีนที่เหมาะสมที่สุดแล้วเข้าถึงง่ายที่สุดไม่มีวันถูกตัดคิวไม่มีวันถูกคนมาแย่งไม่มีวันที่จะไม่ถึงมือของเราเพราะผลิตอยู่ในบ้านเราครับเมื่อมีของที่มันครบแล้วเพียงพอแล้วท่านอยากให้มีวัคซีนยี่สิบยี่ห้ออยู่ในประเทศไทยเหรอครับแล้วต้องมานั่งดูว่าใครเป็นยังไงใครแพ้อย่างไรใครมีผลข้างเคียงอย่างไรบุคลากรทางการสาธารณสุข เราควรจะไปทำสิ่งที่เป็นประโยชน์

ประเทศอื่น ๆ ในอาเซียนด้วย เพราะฉะนั้นสยามไบโอไซเอนซ์เนี่ยเขาไม่รู้หรอกว่าล็อตไหนล็อตไหนเขาจะผลิตแล้วก็จะส่งไปที่ไหน เขาก็จะส่งให้กับทางด้านผู้ที่จ้างเขาผลิต แล้วก็เป็นหน้าที่หรือความรับผิดชอบของผู้ที่ไปทำสัญญานะคือ แอสตราเซเนกา จะส่งไปที่ไหน ก็อยากทำความเข้าใจตรงนี้ เพราะว่าหลายท่านอาจจะมีความเข้าใจที่ยังไม่ตรงนะครับว่าทำ
พูดอะไรไว้ฮะท่านประธานต้องดูคลิปนี้ กล้าพูดได้ยังไง แล้วก็บริษัทนี้ก็ที่ลงนามนี่ก็มาลงนามร่วมมีพยานมาวันนี้ก็คือบริษัทสยามไบโอไซน์ของเราซึ่งเป็นบริษัทใน พระบรมพิไทยนะครับซึ่งอันนี้เป็นพระราชบายของพระบาทสมเด็จหัว ว่าเราจะต้องมีบริษัทหรือหน่วยงานที่จะต้องผลิตยาและวัคซีนให้กับคนไทยนะเพื่อให้เกิดความทั่วถึงนะครับในประเทศของไทยนี่ถือว่าเป็นสายพระเนตรยาวไกลของพระบาทสมเด็จ
รัชกาลที่สิบก็ได้ทรงสืบสานรักษาต่อยอดตรงนี้มา แล้วก็ได้ทรงพระราชทานพระราชอนุญาตให้บริษัทสยามไบโอไซน์เป็นผู้ที่จะทำ
ใช่ไหมถ้าเหล่านี้อันนี้ก็ถือว่าเป็นความพร้อมของเราแล้วล่ะ
ให้เห็นว่าประเทศไทยมีความพร้อมในเรื่องของวัคซีนนะครับ ท่านประธานไม่ต้องกังวลฮะ
ผมจะไม่นำเอาประโยคที่พลเอกประยุทธ์พูดตามการกระซิบของนายอนุทินมาพูดซ้ำอีกแน่ๆแต่นี่คือข้อยืนยันว่า
สิ่งที่พลเอกประยุทธ์กระทำเป็นสิ่งที่ไม่สมควรเป็นการนำเอาสถาบันพระมหากษัตริย์มาสร้างความนิยมทางการเมือง
โดยที่ไม่ได้คำนึงถึงชีวิตของประชาชนคนไทยเลย โชคดีเท่าไหร่
ที่คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจได้เตือนสติของพลเอกประยุทธ์เอาไว้ ไม่เช่นนั้นแล้วถ้าปล่อยให้พลเอกประยุทธ์
พูดคำที่ไม่สมควรพูดแบบนี้พูดซ้ำไปซ้ำมาผลิตซ้ำไปเรื่อย
มาวันนี้ไม่รู้ว่าจะเกิดความเสียหายแก่สถาบันพระมหากษัตริย์ไปถึงไหน แทนที่พลเอก ประยุทธ์จะ ขอบคุณคุณธ นาธรครับขออนุญาตครับท่านประธานครับ
กับเอากฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบ สอง ครับท่านประธาน
ครับมีผู้ประท้วงอีกนะครับ ครับท่านประธานครับผมพันตำรวจโทธนภัทรกิติวงศาครับ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดจันทบุรีพรรคพลังประชารัฐครับ ขออนุญาตเอ่อ
ประท้วงท่านผู้อภิปรายนะครับข้อที่หกสิบเก้าครับท่าน
นำ สถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ มากล่าวอ้างสองครั้งแล้วครับ ผมว่าไม่เป็นการสมควรเป็นอย่างยิ่งครับ ท่านประธานวินิจฉัยด้วยครับ
อย่าได้ กล่าวอย่างนี้อีกครับในเรื่องของสถาบันครับขอบคุณครับ ครับ
เนื่องจากคำนี้อยู่ในยติ แต่ถึงอย่างไรก็ตามตามข้อบังคับ
ก็พยายามหลีกเลี่ยง ไม่ให้เอ่ยถึงสถาบัน ครับ ครับ
ผมเคารพท่านประธานครับแต่ท่านประธานผมแนะนำท่านประธานนิดนึงครับ
ท่านจะเสียดสี ไม่ได้ ครับท่านประธานครับ ขออนุญาต
ครับ ครับครับธีรพัฒน์ครับ ครับผมพันตำรวจโทธนพัฒน์กิติวงศา
ครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดจันทบุรี พรรคพลังประชา
รัฐครับ ขออนุญาต ท่านผู้อภิปรายนะครับ ข้อบังคับที่หกสิบเก้าเสียดสี
ครับ ผมรักสถาบันครับปกป้องสถาบันครับ ต้องขออภัยที่ต้องพูด
กับในที่ประชุมอย่างนี้นะครับ เรื่องของสถาบันผมปกป้อง
ผมรักเทิดทูนครับ ไม่สามารถที่จะมาพูดเล่นๆกันในที่แห่งนี้ได้นะครับ
ขออนุญาตอย่าเสียดสีลักษณะเย็นนี้ครับ สำเนียงสอภาษากริยาสอสกุลครับ
ครับพอแล้วครับครับผมได้วินิจฉัยไปแล้วครับ
ก็ ท่านวิโรจน์ก็พยายามอย่าไป เสียดสีนะครับถึงแม้ไม่ได้เอ่ยชื่อ
เมื่อสักครู่ก็ไม่ได้เอ่ยชื่อใครผมเข้าใจอยู่นะครับ
แต่ไปพูดถึงว่าสภาต้องเอาอันนั้นมาลงมาโรยกรรมฐานมาโรยไม่ต้องหรอกครับ
ไม่ต้องพูดแล้วครับเชิญต่อครับเชิญต่อจบแล้วครับ

ผมขอประท้วงท่านผู้ประท้วงนะครับว่ามีเจตนาที่จะบิดเบือนว่าการ
กล่าวถึงสถาบันในตอนนี้เป็นการกล่าวเล่นๆนะครับนี่ไม่ใช่นะครับนี่เรากำลังกล่าวหานาย
กรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าได้การได้ซึ่งคำที่ท่านได้ชี้แจงต่อสื่อมวลชนเป็นคำที่ฉันใช้เอง ว่า ครับ ครับท่านท่านผมได้ชี้แจงแล้วไงฮะตะกี้นี้ว่ามันอยู่ในยติ
นะครับเพราะฉะนั้นท่านก็มีสิทธิ์ที่จะ

จะได้ดำเนินต่อครับผมเข้าใจแล้วพอแล้วครับ

นั่งลงครับท่าน นครปฐมนะครับนั่งลงครับ
ครับท่านประธานครับแทนที่พลเอกประยุทธ์นะครับ
จะขอบคุณคุณธนาธรนะครับกับเอากฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อย
ไปดำเนินคดีกับเขา คนอย่างพลเอกประยุทธ์นี่ทำคุณบูชาโทษแท้ๆ
ในเดือนกรกฎาคมนะครับที่ผ่านมานะครับ รัฐบาลได้รับมอบวัคซีน
สำหรับเดือนสิงหาคมนะครับ นะมีการประเมินว่าจะรับการ ห้าจุดแปด ล้านโดสนะครับ
แต่ล่าสุดตอนเช้านะครับผมเข้าไปดูในรายงานระบบติดตามตรวจสอบ
ย้อนกลับโซ่ความเย็นนะครับวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่จัดทำโดย
ศูนย์การจัดการโลจิสติกและโซ่อุปทานคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล
ภายใต้สังกัดกระทรวงการอุดมศึกษา ข้อมูลล่าสุดคือมีจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมครับ
หากหักวัคซีนที่ได้รับบริจาคจากประเทศอังกฤษมา หักไปนะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพันสี่สิบ โดส
เท่ากับว่าณวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาเนี่ยนะครับ รัฐบาลเพิ่งจะได้รับการส่งมอบ
แต่อย่างไรก็ตามต้องอัปเดตข้อมูลอีกทีหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นไปตามนี้เนี่ย
ก็มีความกังวลครับว่า เราจะได้วัคซีน มากขนาดไหนในเดือนสิงหาคมนี้
จากภูฏานมา หนึ่งแสนห้าหมื่น โดสใช่หรือไม่
ประเด็นที่ประชาชนสงสัยกันมากและไม่เคยได้รับคำตอบนะครับ
อย่างชัดเจนจากรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ก็คือ

ย้ำตรงนี้นะผมไม่ได้บอกว่ามันไม่มีประโยชน์เลย
ความจำเป็นครั้งแรกไม่ว่ากันครับ
เกิดในเกิดจากการระบาดระลอกที่สองที่ตลาดกลางกุ้งจังหวัดสมุทรสาคร
เมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปีที่แล้ว
ครับมีผู้ประท้วงอีกครับเชิญท่านสุประชัยครับ
กลับเรียนท่านประธานที่เคารพครับกับผมสุประชัยใจสมุทร

ผมขออนุญาตประท้วงท่านผู้อภิปราย
ท่านกำลัง อภิปรายในเรื่องที่ซ้ำกับผู้อื่น
ประเด็นนี้มีการพูดกันมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
รวมทั้งเมื่อวานก็มีแพทย์หลายท่าน
ก็ได้ไปชี้แจงประเด็นนี้กันอย่างมากมายหลายครั้งเป็นที่เข้าใจกัน
แล้วว่าเหตุผลอะไรเกี่ยวกับเรื่องวัคซีนชนิดนี้
สิ่งสำคัญที่สุดคือเมื่อวานผมได้ ประท้วงต่อท่าน ผู้อภิปราย
เมื่อวานต่อท่านประธานขณะนั้นคือท่านประธานชวนหลีกภัย
ประเด็นเรื่องสำคัญที่สุดก็คือเราเห็นว่าวัคซีนชนิดนี้
มีการได้ฉีดต่อพี่น้องประชาชนจำนวนมากและวันนี้ยังฉีดอยู่
แล้วก็ การอภิปรายซึ่งแน่นอนท่านบอกว่าไม่ใช่ไม่ดี
แต่ก็ไม่ได้บอกว่าดี ซึ่งเป็นผลทำให้พี่น้องประชาชนเกิดความหวั่นไหวอยู่
ขณะที่เรากำลังฉีดอยู่ทุกวินาทีตอนนี้กำลังฉีดอยู่กับวัคซีนชนิดนี้
ท่านก็บอกว่ามันดีไม่พอมันไม่เหมาะในขณะที่ชุดความรู้ที่คณะแพทย์ท่านได้
มีการยืนยันต่อสื่อมวลชนไปยังสาธารณชนต่อพี่น้องทั้งประเทศว่า
ซึ่งอาจจะมีผลกระทบ ต่อการดำเนินการของภาครัฐที่กำลังตั้งหน้าตั้งตา
และเป็นที่ยอมรับกันในทางวิชาการแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าปล่อยให้มีการอภิปราย
เรื่องเดิมที่มีท่านอื่นได้อภิปรายไปแล้วเนี่ยก็เป็นการผิดข้อบังคับ
สองก็คือการอภิปรายของท่านในลักษณะนี้จะเป็นผลกระทบต่อประเทศโดยรวมในวินาทีนี้
ผมคิดว่าเป็นความจำเป็นที่ท่านประธานต้องวินิจฉัย
และไปหัวข้ออื่นนะครับผมระมัดระวังที่จะไม่ประท้วงอยู่ครับท่านประธาน
เพราะฉะนั้นท่านได้โปรดวินิจฉัยด้วยครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับท่านสุประชัยประท้วงก็มีเหตุผลนะครับ
เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็มีการวินิจฉัยลักษณะอย่างนี้แล้วนะครับ
วันประการแรกเนี่ย เอ่ออย่าอภิปราย ใน ทำนอง ท่าน ประธานครับ เดี๋ยวฟังหลักฐานผมครับ
จะรู้ว่าไม่ซ้ำครับท่าน ครับ ประการแรกเนี่ยท่านวิโรจน์ฟังก่อนฮะ
ประการแรกเนี่ยพยายามอย่าไปอภิปรายในเชิง ว่าวัคซีนยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้
คุณภาพต่ำหรือด้อยค่านะครับ อันแรกที่เมื่อวานนี้ท่านประธานชวนพูดแล้ว
ที่สองก็พยายามหลีกเลี่ยงที่ซ้ำประเด็นแค่นั้นแหละครับ

การระบาดระลอกที่สองที่สมุทรสาครนี่เราไม่ว่ากันครับ
ต้องรอถึงมิถุนายนถึงจะส่งมอบได้ฮะ
ก็มีความจำเป็นครับที่ต้องสั่งซื้อวัคซีนยี่ห้ออื่นมาแก้ขัดก่อน
นะครับด้วยเหตุนี้ในวันที่สี่มกราคมสองพันห้า
จากเกาหลีใต้นะครับในช่วงเวลาใกล้เคียงกันนะครับ
จำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย โดส มาแก้สถานการณ์

ท่านประธานครับ ถ้าอ้างอิงตามมติครม.
ผมเอาราคาตั้งแล้วกันนะครับ
เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนเนี่ยจะทราบว่า
ส่วนราคาซื้อจริงนี่อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ
อยู่ที่ ห้าร้อยสิบสองบาทห้าสิบสตางค์
ถ้าอ้างอิงตามมติครมเมื่อวันที่ สองมีนาคมเนี่ยนะครับ
ก็จะพบว่ามีราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์
และล่าสุดครับตามมติครม.เมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนะครับ
ก็อยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบเอ็ดบาทเก้าสิบห้าสตางค์
ราคาตั้งนะครับส่วนซื้อจริงต้องมาเปรียบเทียบกันอีกทีนึง
ให้จัดซื้อ ยี่สิบ ล้านโดส เมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน
จนกระทั่งมีการเซ็นสัญญานะครับเมื่อวันที่ยี่สิบกรกฎาคม
โดยจากข่าวระบุว่าจะทยอยส่งมอบณปลายเดือนกันยายน

นับจากวันที่มีมติคอรมอ
จนถึงวันที่เริ่มมีการส่งมอบใช้ระยะเวลาห้าเดือน

วันนั้นนายอนุทินชาญวีรกูล ที่ได้พูดว่าวัคซีนเต็มแขนเนี่ยนะครับ
ถ้าจำกันได้วันนั้นนะครับ
ท่านรัฐมนตรีของผมเนี่ยนะครับนายอนุทินเนี่ยได้บอกว่าอาทิตย์ก่อน
ซึ่งก็น่าจะราวๆ แปดถึงสิบสอง กุมภาพันธ์
มีผู้แทนจำหน่ายวัคซีน
ซึ่งก็เชื่อได้ว่าและอาจจะเป็นไปได้ว่า

เดินทางมาพบกับนายอนุทิน
ถ้า หากมีมติครม.ให้จัดซื้อวัคซีนไฟเซอร์
เพื่อกระจายความเสี่ยงในวันนั้นหรือในช่วงเวลานั้น
ด้วยระยะเวลาห้าเดือนซึ่งตรงกับการสัมภาษณ์หรือ
ซึ่งตรงกับการแถลงของนายอนุทินที่ระบุว่า
วัคซีนจะส่งมอบได้ในไตรมาสที่สาม

ที่เกิดจากแผนการจัดหาวัคซีนลวงโลก

ที่กระทบกับชีวิตของพี่น้องประชาชนแบบนี้
ก็เอาวัคซีนไฟเซอร์ที่มีประสิทธิผลสูงฉีดทดแทนได้ จริง
จริงครับท่านประธานครับสถาบันวัคซีนแห่งชาติเนี่ยนะครับ

เรามีการหาลือกับไฟเซอร์ตั้งแต่กลางเดือนพฤศจิกายนแล้วนะครับ
เรียกได้ว่าคุยกันตั้งแต่เนิ่น
แต่ถ้าย้อนไปดูโพสต์ เฟซบุ๊ก ของนายอนุทินเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคมท่านประธานครับ

ท่านกรุง ประท้วงอะไรครับ
ที่เคารพครับผมกรุงศรีวิไลพลังประชารัฐสมุทรปราการครับ

ผมกราบเรียนท่านประธานตรงๆว่าผมไม่ได้เข้าข้างฝ่ายใดทั้งสิ้น
กราบเรียนด้วยความเคารพกับท่านสสทุกท่าน
สองวัน หนึ่งคืนผ่านไป

ครับเข้าใจแล้วครับท่านกรุงครับ ขอบคุณครับ เชิญต่อครับอภิปรายได้ต่อครับ ก็เป็นอภิปรายไม่ไว้วางใจครับ
ครับท่านประธานด้วยความเคารพจริงๆครับ
ขอให้อยู่ใน วาระที่ประชาชน

ท่านอนุทินทำผิดจริยธรรมยังไงโกงยังไง

ผมยอมลาออกจากสอสอครับ
ครับครับ คือประท้วง ครับท่านประธานครับ ผมต่อเลยแล้วกันนะครับ
มีหลักเกณฑ์ต่อครับ โพสต์เฟซบุ๊กนะครับของนายอนุทินชาญวีรกูลเมื่อวันที่ ยี่สิบหก
มกราคมนะครับลองเข้าไปอ่านกันดูครับ ผมรู้สึกเสียดายโอกาสมากๆครับ
เพราะว่าใจความสำคัญของโพสต์นั้นคือมีการปักใจที่จะแทงม้าตัวเดียวไปที่วัคซีน
เดี๋ยวครึ่งปีหลังวัคซีนจะมีมากขึ้นแล้วราคาวัคซีนจะถูกลง
แล้วท่านไม่เคยคิดเลยเหรอฮะว่า แล้วถ้าวัคซีนมันมีความต้องการมากขึ้น
เพราะมันมีการระบาดของเชื้อไกลพันธุ์เกิดขึ้นท่านจะทำยังไง
ท่านไม่ได้คิดที่จะกระจายความเสี่ยงสำรองวัคซีนเพื่อรองรับการระบาดที่รุนแรงเอาไว้เลย
แถมยังบอกอีกด้วยว่าการเข้าร่วมโคแวคจะทำให้ซื้อวัคซีนในราคาที่แพง
ถ้าในเดือนมกราคมนายอนุทินไม่เอาชีวิตของประชาชนไปเดิมพันนะครับท่านประธาน
กับการแทงม้าตัวเดียวนั่นก็คือวัคซีนแอสตราเซเนกาที่ผลิตโดยบริษัทเอกชนภายในประเทศเนี่ย
แล้วตัดสินใจซื้อไฟเซอร์มาพร้อมๆกับซีโนแวค ในเดือนพฤษภาคมนี้เนี่ย
ที่ผ่านมาเนี่ยไฟเซอร์อาจจะเริ่มทยอยส่งมอบแล้วด้วยซ้ำห้าเดือนนะ
วัคซีนซีโนแวคก็จะถูกใช้เพียงแค่สองล้านโดสเพื่อแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเท่าที่จำเป็น
ไม่จำเป็นต้องมาดึงดันที่จะต้องซื้อมาฉีดกับประชาชน
ทั้งทั้งที่วันนี้เราเจอกับสายพันธุเดลต้าแล้ว
และมันไม่มีประสิทธิผลที่เพียงพอกับสายพันธุ์เดลต้า
ไม่จำเป็นต้องให้ประชาชนมาฉีด วัคซีนที่มีราคาตั้ง
ต้องแพงในระดับ ห้าร้อยสิบสองบาทห้าสิบสตางค์นะครับ
มีโดยมีประโยชน์เพียงแค่กันตายไม่กันติด
บางคนอาจจะคิดว่าพลเอกประยุทธ์และนายอนุทิน
โง่หรือขาดสติปัญญา ผมไม่คิดอย่างนั้นครับ

เนื่องจากการเสียดสี ให้ร้าย
กับทางท่านผู้ที่ถูกอภิปรายคือนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ไม่ว่าจากการเสียดสีเรื่อง ใช้คำว่าโง่
หรือใช้คำว่าวัคซีนลวงโลก
ซึ่งเป็นการด้อยค่าของวัคซีนและส่งผลกระทบ
ต่อการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์และพี่
ประชาชนจะขาดความมั่นใจ ในการเข้าถึงวัคซีนครับ
ขอท่านประธานได้โปรดพิจารณาด้วยครับ
ครับถ้าประท้วงตามข้อเก้านะครับ

เอ่อ คำว่า ลวงโลกนะครับ
ตรงนี้มันอยู่ในยติ เหมือนกับคำว่า
ช่อฉนหลอกลวงประชาชน นะครับ
ซึ่งมันเป็นคำพูดที่คล้ายกัน
มันไม่ใช่คำพูดเสียดสี ผมถึงได้อนุญาต
ส่วนที่ท่านบอกว่าโจมตีท่านนายกรัฐมนตรี
ท่านอนุทินเพราะตอนนี้เป็นคิวของท่านนายกกับท่านอนุทินอยู่

ก็คงจะพูดถึง ท่านนายกกับท่านอนุทิน
เพราะว่าเป็นยติไม่ไว้วางใจ

มีการแฉพฤติกรรมที่ว่าอยู่ในยติทั้งหมดแล้วครับ

ครับท่านประธานครับแต่ทั้งคู่ครับมีเจตนาที่จะเอาชีวิตของประชาชนทั้งประเทศ
ต่อให้มีการระบาดเกิดขึ้นก็จะแก้ปัญหาด้วยการซื้อวัคซีนที่สามารถส่งมอบได้เร็ว

กีดกันวัคซีนยี่ห้ออื่นไม่ยอมซื้อวัคซีนไฟเซอร์มาสำรองเอาไว้ตั้งแต่แรก
ไม่ยอมให้วัคซีนยี่ห้อใดมาตัดหน้าแย่งซีนวัคซีนที่ตัวเองตั้งธงเอาไว้
จนการระบาดเกิดขึ้นรุนแรงฮะ
ประชาชนล้มตายเป็นผักป่าตายคาบ้านตายกลางถนน
มีกี่คนครับที่ต้องสูญเสียพ่อแม่ไปสูญเสียคนที่เขารักมีเด็กกี่คนที่ต้องมาเป็นกำพร้าตั้งแต่อายุไม่กี่ขวบ มีผู้ตั้งครรภ์อีกกี่รายที่ต้องตายทั้งแม่ทั้งลูกมีคนติดเชื้อรวมกันเป็นล้านวันนี้ล้านสองแล้ว ตายวันละสองร้อยกว่าคนวันนี้
ตายสะสมรวมกันก็ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน คนแล้ว
ถึงจะยอมจำนวนซื้อไฟเซอร์เนี่ย ท่านประธาน
ในวันที่๑๗กุมภาพันธุ์

ประชาชนเสียชีวิตนะแปดสิบสองราย
ในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมที่มีการเซ็นสัญญาไฟเซอร์เนี่ย
มีประชาชนเสียชีวิตสะสม สามพันห้าร้อยสอง ราย
ต้องรอให้มีการสังเวยชีวิตถึง สามพันสี่ร้อยยี่สิบ ศพ

ท่านประธานคิดดูสิมันน่าน้อยใจไหม
ใจดำไหมคำว่าใจดำนี่อยู่ในยติด้วยนะ
ทุกประเทศในอาเซียนเข้าร่วมหมดฮะ
ประเทศไทยก็ยังไม่คิดจะเข้าร่วม

คือเป็นการป้องกันความเสี่ยงของประเทศ
เพื่อให้ได้เข้าถึงวัคซีนให้ได้มากที่สุด
และเป็นการร่วมมือกับนานาอารยประเทศ
เพื่อสกัดกั้นการแพร่ระบาดของโรคระบาดระดับโลก
ราคาวัคซีนไม่ได้สำคัญเลย

มันไม่มีทางแพงไปกว่าชีวิตของประชาชน
ไม่มีทางแพงไปกว่าค่ารักษาพยาบาลที่เกิดขึ้น
ไม่มีทางแพงไปกว่าเงินเยียวยาที่รัฐบาลต้องจ่าย

ไม่มีทางแพงไปกว่าความย่อยยับทางเศรษฐกิจที่ประชาชนทุกคน
แล้วที่ต้องถามกันเสียงดังๆว่า

เมื่อวานนี้ท่านรัฐมนตรีชี้แจงว่าสั่งซื้อมาแล้วสามสิบล้านโดส
ใช้เงินนะครับผมขอแก้ไขที่รัฐมนตรีชี้แจงนะฮะ
ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท
ก็ต้องถามครับว่า ตอนชี้แจงของนายอนุทินเนี่ย
จงใจลืมเปลี่ยนหน่วยจากดอลลาร์เป็นบาทใช่หรือไม่
ขนาดชี้แจงยังเอาข้อมูลเท็จมาชี้แจงกลางสภาเลย

ที่ไม่เข้าร่วมโคแวคที่รัฐบาลนี้ยกมาอยู่ต่อเนื่องก็คือ
ซึ่งเป็นวัคซีนซ้ำเดิม
มาวันนี้ก็ต้องถามไปที่ทางนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขว่า ทั้ง
คู่สัญญาเนี่ยยังไม่เซ็นนะครับ

นายอนุทินเอาอะไรมามั่นใจว่าการส่งมอบวัคซีนจะไม่มีปัญหา
สุดท้ายมิถุนายนส่งมอบได้ห้าล้านกว่าโดส

กรกฎาคม ห้าจุดสาม ล้านโดส
สิงหาคมประเมินกันเอาไว้ว่าจะส่ง ห้าจุดแปด ล้านโดส
ซึ่งก็ไม่ถึงเดือนละสิบล้านโดสตามแผนวัคซีนที่ได้ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ไปรับบริจาคจากประเทศอังกฤษเมื่อวันที่สองสิงหาคมอีก สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน โดส
และวันที่ ยี่สิบ ก็ไปยืมภูฏานมาอีก หนึ่งแสนห้าหมื่น โดส
ล่าสุด ยี่สิบหก สิงหาคม ท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขชี้แจงว่า
กระทรวงการต่างประเทศกำลังติดต่อประเทศในแถบยุโรป
นี่ไม่ใช่วัคซีนซ้ำเดิมหรือยังไง
อินโดครับเขามีประชากร สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้าน
มาเลเซียครับมีประชากรสามสิบสองล้านคน
วันนี้เขาได้มา แปดแสนสองหมื่นแปดพัน โดส

และผมเน้นย้ำไปแล้วว่านี่ไม่ใช่จำนวนนับหรือเป็นหน่วยนับของวัคซีน
แต่นี่คือจำนวนชีวิตของประชาชนที่สูญเสียโอกาสในการปกป้องชีวิตของตัวเขาเองและคนที่เขารัก
ถึง สาม ล้านคนโดยประมาณ
ในที่สุดครับสิ่งที่ผมไม่อยากจะได้ยินก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม
ที่ผ่านมาผู้อำนวยการสถาบันวัคซีนแห่งชาติออกมาขออภัยพี่น้องประชาชน
ที่ไม่สามารถจัดหาวัคซีนได้อย่างเพียงพอ
นี่ถือเป็นการยอมรับโดยดุษฎีแล้วว่า
ท่านประธานครับ ท่านประธานครับ ครับ ท่านสุภาชัยครับ
ขออนุญาต ประท้วงท่านผู้อภิปราย
ท่านกำลังบิดเบือนข้อเท็จจริง
เป็นการผิดข้อบังคับข้อหกสิบเก้าครับ
เป็นการ อภิปรายถึงบุคคลภายนอก
โดยไปตีความเอาเองว่า
สิ่งที่ ผู้อำนวยการสำนักวัคซีนแห่งชาติสถาบันวัคซีนแห่งชาติ

ท่านไม่ได้ขอโทษด้วยเหตุผลดังกล่าว

ขอให้ท่านประธานได้โปรดพินาว่า

ขออนุญาตฮะท่านประธานฮะขออนุญาตให้ผมได้อภิปรายให้เสร็จก่อน
ท่านจะประท้วงก็ค่อยประท้วงนะครับ

การที่ท่านใช้วาจาเช่นนี้เนี่ย

สองก็คือท่านเป็นนักโต้วาทีครับ

ท่านสุภาชัยครับไม่เป็นไรครับ นี้เนี่ยนะครับ

ครับ

เข้าใจแล้ว

ไม่เป็นไรครับท่าน

แต่ห้ามเอ่ยถึงบุคคลอื่น

แต่ถ้ามันจำเป็นที่ต้องดึง

แต่ในขณะเดียวกันทางสภาก็ต้องดูด้วย
ถ้ามันเกินเลยผมก็จะต้องห้ามนะครับ

ยัง แล้วข้อที่สองเนี่ย
การที่ผู้อภิปรายจะกล่าวหา

บุคคลที่สามหรือ คนอื่น

เดี๋ยวจะต้องออกมาเป็นผู้ชี้แจงเองนะครับ

ในกรณีการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับ

ใช้สิทธิประท้วงครับ ท่านประธานครับผมณัฐวุฒิบัวประทุมบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับ ประท้วงครับเชิญครับ
ผมขอประท้วงการทำหน้าที่ของท่านประธานตามข้อบังคับข้อที่เก้าครับ

แต่ประเด็นของผมก็คือว่าท่านผู้ประท้วงก่อนหน้านี้เนี่ยได้ใช้การประท้วงเนี่ยเป็นการตัดจังหวะ
เป็นการทำลายน้ำหนักสิ่งที่ผู้อภิปรายกำลังอภิปรายแถมยังเป็นการชี้แจงอีกนะครับ
ท่านไปใช้เวทีสภาในการเอาข้าราชการมาชี้แจงเนี่ยผมก็ไม่เห็นด้วยอยู่แล้ว
นี่ท่านยังใช้เวทีในสภาชี้แจงอยู่ผมคิดว่ามันหลายครั้งนะครับ
ในการอภิปรายในครั้งนี้ครับท่านประธานครับ ครับ
ขออนุญาตครับ ท่านประธานที่เคารพครับ กับผมนายสุประชัยใจสมุทรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ระบบบัญชีรายชื่อ พรรคภูมิใจไทย
ผมอยากจะให้บุคคลที่ได้ประท้วงผมสักครู่เนี่ย ถอนคำพูด เพราะท่านกำลังใส่ร้ายป้ายสีผม
ท่านกำลังใส่ร้ายป้ายสีว่าการกระทำของผมมีเจตนาเพื่อจะตัดการอภิปราย
ซึ่งไม่ค่อยเป็นสาระของท่านผู้อภิปรายไปเมื่อสักครู่แต่เมื่อ ท่านอยากอภิปรายให้ครบไปก็ไปเถอะครับ
แต่ผมไม่ได้มีเจตนาอย่างนั้นผมมีเกียรติยศพอที่จะไม่ทำเรื่องแบบนี้ ครับ
ผมกำลังอภิปรายมีสมาชิกบางคนก็มีการพูดจาเสียดสี
ให้ผมได้ยินซึ่งผมไม่ถือเป็นสาระเหมือนกันเพราะชีวิตท่านก็มาไกลแล้ว
ครับนะครับแต่ท่านก็โปรดพึงระวัง
ระบบอาวุโสในสังคมมันมีอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นก็

ครับก็ก็อันนี้ผมตัดสินใจนะครับผมตัดสินนะครับว่า
ท่านณัฐวุฒิ การ ยืนขึ้นยกมือแล้วก็ ยืนขึ้นเนี่ยเป็นการประท้วง
ตามข้อบังคับประธานต้องให้โอกาสเขาชี้แจง
เพราะฉะนั้นผมไม่รู้หรอกครับว่าท่านเขาจะประท้วงเรื่องอะไร นะครับ
ก็ต้องให้เขาชี้แจงก่อนเราถึงจะมาตัดสิน
ถึงจะมาวินิจฉัย ว่าประท้วงนั้นถูกต้องหรือไม่นะครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมก็ต้องทำตามข้อบังคับ
แต่พอวินิจฉัยเสร็จแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นเด็ดขาด นะครับ
ในกรณีที่ ที่ท่านกล่าวหาท่านสุภชัย ตรงนั้นก็ก็ถอนนะครับ
เขาคงไม่ได้มามีเจตนาขาดจังหวะตามที่เขาได้แถลงนะครับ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

ช่อฉนหลอกลวงประชาชน ในการสัญญาจัดหาให้วัคซีน
ซึ่งมันเป็นคำพูดที่ที่ยังอยู่ในประเด็นอยู่
ไม่ได้ครับประธาน ผม แล้วก็ ไม่ใช่เป็นคำพูดที่มัน
ไม่สุภาพหรือเลวร้ายหรือไม่สมควร
ผมหรือไม่ใช่เสียดสีเพราะฉะนั้นในคำพูดตรงเนี้ย
มันก็ผมถึงได้อนุญาตซึ่งได้วินิจฉัยถือว่าเด็ดขาด
ผมผมเคารพท่านท่านขอ ขออนุญาตท่านฟังผมนิดหนึ่งครับครับ
ครับ ผมก็ไม่ใช่คนที่จะคุยภาษาคนไม่รู้เรื่องนะครับท่านประธาน
ผมอยากเรียนท่านประธานว่าญัตตินี่คือวัคซีนลึกลับ
แต่คำว่าวัคซีนลวงโลกคือหลอกลวงวัคซีนทุกชนิด
รวมทั้งซิโนแวครวมทั้งเอสตรา การพูดอย่างนี้อย่างที่มีผู้อภิปรายพูดไปหลายคน
ผมไม่อยู่ในฐานะที่จะอธิบายเรื่องนั้นได้เพราะผมไม่ใช่รัฐมนตรี
แต่ผมอธิบายได้ว่าคำพูดนี้คือส่อเสียดเสียดสีและสร้างความเสียหาย
สร้างความสับสนให้ประชาชน แล้วมาใช้ลีลาโต้วาทีพูดแล้วก็ตีกิน
ไม่ชอบไม่ชอบหรอกครับท่านต้องวินิจฉัยเรื่องนี้ครับ
ท่านท่านครับว่าพูดต่อไปไม่ได้ในเรื่องวัคซีนลวงโลก
ขอบคุณท่านประธาน ก็ ผมได้วินิจฉัยไปตั้งแต่ต้นแล้วนะครับ
ได้อธิบายแล้วท่านวิโรจน์ ท่านจะขยายความหน่อยก็ได้วัคซีนโรคโรค
คือการส่งมอบที่มันไม่ได้ เป็นนั่นนะครับตรงนี้อธิบายต่อ
อีกนิดก็ได้ครับ คือให้เข้าใจตรงกันความหมายของท่านวิโรจน์
นะครับจะได้ไม่ใช่ไปพูดว่าไอ้วัคซีนตรงนั้นมันลวงโลกนะครับ
หรือยี่ห้อนั้นลวงโลก โอเคเชิญต่อครับจะได้สรุปแล้วครับ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้อเก้ามันไม่สงบสักทีครับ
ครับครับท่านประธานครับคนที่ต้องรับผิดชอบสูงสุดนะครับ
ก็คือคนที่ยืนกรานว่าการตัดสินใจไม่เข้าร่วมโคแวคเนี่ย
เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องครับ ท่านประธานมาดูครับว่า
ในวันที่สองมิถุนายนเนี่ยใครพูดอะไรเอาไว้
คนคนนี้แหละครับที่ต้องเป็นคนที่รับผิดชอบสูงสุด
ในการไม่เข้าร่วมโคแว็กซ์ท่านประธานดูคลิปคลิปนี้
ไทยก็ได้พยายามเจรจากับโคแวคมาตลอด แต่เราไม่อยู่ในเกณฑ์ที่รับวัคซีนฟรี
เพราะเป็นประเทศที่มีฐานะปานกลางฟังเหตุผลนะครับ
หากจะร่วมโคแวคไทยต้องซื้อราคาที่แพงกว่า
และไม่สามารถจะเลือกวัคซีนจากผู้ผลิตรายใดก็ได้
ต้องอยู่ในยี่ห้อที่โคแวคกำหนดเท่านั้น
จึงมีความไม่แน่นอนไม่อิสระทั้งชนิดจำนวนราคาและเวลาที่จะได้รับ

โดยวัคซีนที่อยู่ในโครงการมีไฟเซอร์ แอสตราเซเนกา
ซึ่งตอนนี้เราผลิตเองได้แล้วนะครับเราใช้อยู่ในปัจจุบัน
ในขณะที่ประเทศร่ำรวยบางประเทศมีการกักตุนวัคซีน
ส่งผลกระทบโครงการโคแวคจนครูต้องออกมาตำหนิ

เรามีคณะกรรมการเฉพาะนะครับประกอบด้วยผู้เชี่ยวชาญหลายด้าน
ทั้งด้านวิชาการกฎหมายการเงินมาร่วมพิจารณาเงื่อนไข

นะครับ ท่านประธานที่เคารพครับต้องย้ำว่านี่คือสิ่งที่
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีต้องรับผิดชอบครับ
โยนบาปให้ข้าราชการไม่ได้ครับ
เพราะเมื่อวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ
จากรายงานการประชุมคณะกรรมการวัคซีนแห่งชาติ
ครั้งที่ห้าทับสองห้าหกสามซึ่งมีนายอนุทินชาญวีรกูล
เป็นประธานในที่ประชุม ก็ได้เตือนแล้วว่า
ควรดำเนินการโดยมีกำหนดการที่ชัดเจนได้แล้ว
เพื่อไม่ให้เสียโอกาสในการได้รับวัคซีน
ซึ่งก็คือโอกาสในการมีชีวิตรอดของประชาชน
คณะกรรมการกฤษฎีกาก็พร้อมให้ความช่วยเหลือโดยจะกำหนดคณะทำงานให้เป็นวาระพิเศษ
แต่พลเอกประยุทธ์จันโอชา ไม่นำพาไม่ใส่ใจ
สิ่งที่อยู่ในใจของพลเอกประยุทธ์ จันโอชา
มาโดยตลอดก็คือ ไม่ว่าอะไรก็ตาม เกิดขึ้น
ประชาชนจะเป็นจะตายอย่างไรจะไม่มีวัคซีนยี่ห้อไหนหรือโครงการอะไรมาตัดหน้า
มาแย่งซีนหรือจะมาก่อนหน้าวัคซีนแอสตราเซเนกาที่ตัวเองตั้งธงเอาไว้
ทั้งคู่นะฮะจริงๆเนี่ยต้องรวมนายอนุทินเข้าไปด้วย
หมายที่จะใช้วัคซีนที่ตัวเองตั้งธงนั่นก็คือแอสตราเซเนกาที่ผลิตโดยบริษัทเอกชนภายในประเทศเนี่ย
นำมาสร้างความนิยมทางการเมืองโดยมีดีเดย์ในเดือนมิถุนายน
พลเอกประยุทธ์และนายอนุทินไม่ได้คำนึงถึงชีวิตของประชาชนเป็นที่ตั้ง
ในใจคิดแต่จะเอาวัคซีนมาสร้างความนิยมทางการเมืองลูกเดียว
เงินภาษีหกร้อยล้านบาทที่เอาไปอุดหนุนบริษัทเอกชน
ประธานครับขอประท้วงครับ เป็นการใส่ร้ายป้ายสีอย่างรุนแรงมาก
ซึ่งผมว่าเป็นกรณีมันแรงเกินสมควรคือท่านอภิปรายธรรมดาไปได้
จนถึงขนาดว่าตั้งธงโดยไม่สนใจเรื่องชีวิตประชาชนเนี่ย
เป็นการใส่ร้ายป้ายสีผิดข้อบังคับอย่างร้ายแรง
จริงผมขออนุญาตเรียน ปรึกษาท่านประธานนะครับว่า
นอกจากตามข้อบังคับแล้วเนี่ย สมาชิกก็จะต้องปฏิบัติตามประมวลจริยธรรมด้วย
ซึ่งในหมวดสอง ข้อสิบสองเนี่ยนะครับ
สมาชิกจะต้องเคารพสิทธิเสรีภาพของบุคคลอื่น
ไม่แสดงกริยาหรือใช้วาจาไม่สุภาพ
มีลักษณะเป็นการดูหมินหมินประมาทเสียดสี
หรือใส่ร้ายป้ายสีบุคคลใด
หรือนำเอาเรื่องที่เป็นเท็จซึ่งท่านใช้บ่อยมาก

เพราะฉะนั้นผมขอประท้วงต่อท่านประธานครับว่า
เขาผิดข้อบังคับและผิดประมวลจริยธรรมด้วยครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อสักครู่เนี่ยให้ท่านถอนเถอะ
คือท่านเนี่ยเอาชีวิตคนมา ว่าคนตายเยอะ

แล้วท่านกำลังบอกว่าตั้งธงเพื่อซื้อตรงนั้นเพื่อหาคะแนนนิยม
ไม่สนใจต่อชีวิตของมนุษย์ของคนไทยเนี่ย
ผมว่าเป็นข้อกล่าวหาที่ไม่สมควรอย่างยิ่งที่จะให้มีการอภิปราย
ขอให้ท่านประธานได้โปรดวินิจฉัยและให้ถอนคำพูดคำพูดนี้เถอะครับ
คือ การอภิปรายไม่ไว้วางใจ ก็ต้องเป็นการกล่าวหาที่ค่อนข้างจะรุนแรง
เพราะฉะนั้นในยติก็ยังมีการกล่าวหาที่รุนแรงนะครับ
ส่วนคำพูดที่ผมฟังตลอดมาก็ยังไม่ถึงขนาดต้องถอน
เพียงแต่ว่าเดี๋ยวท่านรัฐมนตรี ออกมาตอบโต้ก็ในระดับความรุนแรง เหมือนกันก็ได้นะครับ
เหมือนกับที่ท่านประธานชวนได้วินิจฉัยไว้เมื่อวาน
ถ้าท่านต่อว่าเขาแรงอภิปรายเขาแรงเขาก็จะออกมาตอบโต้ ในระดับเดียวกันก็ได้นะครับ

เชิญต่อครับท่านท่านสรุปสรุปเดี๋ยว ไม่จบสักทีครับเชิญครับ
ครับเงินภาษีหกร้อยล้านบาทที่เอาไปอุดหนุนบริษัทเอกชน
ก็เพียงเป็นการเพิ่มศักยภาพให้บริษัทเอกชนลายนั้น
ไม่ได้มีความมั่นคงด้านวัคซีนในระดับสูงอะไร
ที่รัฐบาลสามารถไปจำกัดการส่งออก
เพื่อจะเอาวัคซีนมาปกป้องชีวิตประชาชนได้ตามสมควรเลย

ผมยืนยันครับว่าประชาชนที่ล้มตายจำนวนมาก
หลายรายไม่จำเป็นต้องตายครับ หลาย
ลายที่ตายไม่ได้ตายเพราะความรุนแรงของโรค
แต่ตายเพราะการบริหารจัดการที่ล้มเหลวของพลเอกประยุทธ์และนายอนุทิน
จงใจพาเอาชีวิตของประชาชนไปเสี่ยง
ท่านประธานครับขออนุญาตประท้วงครับ ครับ
ท่านประธานที่เคารพครับผมรังสิกรที่มาตริกะ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคภูมิใจไทยจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
กล่าวหาว่าประชาชนจำนวนมากนั้น

ได้ออกมาแถลงเสนอแนะแก่รัฐบาลครับ

ต่อเชื้อกลายพันธุ์มาฉีดให้กับประชาชน

และสมาคมโรคติดเชื้อแห่งประเทศไทย

ยังได้ออกแถลงการเน้นย้ำจุดยืนอีกฉบับหนึ่ง
เมื่อวันที่ห้ากรกฎาคมอีกด้วย
โดยเฉพาะอย่างยิ่งสมาคมโรคติดเชื้อ

วัคซีนซีโนแวคนั้นไม่เคยมีข้อมูลการศึกษาวิจัย
อย่างเป็นระบบมาก่อน นะ

ต่อเชื้อสายพันธุ์เดลต้า
และในวันที่แปดกรกฎาคม
แพทยสภาอีกองค์กรหนึ่ง

ไปยังรัฐบาลให้จัดหาวัคซีน

เพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลจัดหาและจัดสรรวัคซีน

ล่าสุดก็มีงานวิจัยที่ท่านวายโยพูดไปแล้ว

ร่วมกับคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล

ในการเจอกับเชื้อสายพันธุเดลต้า

มันรับมือไม่อยู่ครับ
รัฐบาลกล้ากล่าวหาองค์กรทางการแพทย์

แล้วมันไม่เหมาะกับสถานการณ์แล้ว

คือเชื้อสายพันธุ์เดลต้าใช่หรือไม่
แทนที่รัฐบาลจะยอมรับข้อเท็จจริงฮะ

รัฐบาลทำยังไงฮะ กับเอาผลการทดลองที่ยังไม่ได้มีการตีพิมพ์ในวารสารระดับสากล
ไม่ได้มีหลายหลายหลายชิ้นเป็นการวิจัยที่ไม่ได้ทำอย่างเป็นระบบ อย่างเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมกระทรวงสาธารณสุข
เอาผลการศึกษาที่มีตัวอย่างเพียงหลักร้อยหลักพัน มาอ้างว่า
ซีโนแวคสองเข็มนั้นมีประสิทธิภาพสูงถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่ออยู่ในช่วงเวลาที่ต้องเจอกับอัลฟาและเดลต้า
ถ้าตัวเลขนี้น่าเชื่อถือจริงนี่คือการค้นพบครั้งใหญ่ของโลกแล้ว

ที่ได้ออกมาเรียกร้องให้ประเทศที่ร่ำรวยชะลอการฉีดเข็มสาม
เพื่อให้ประเทศอื่นๆโดยเฉพาะประเทศยากจนได้ฉีดเข็มแรกไปก่อน
แต่องค์การอนามัยโลกกลับแนะนำให้ผู้ที่ฉีดวัคซีนเชื้อตายเขาระบุยี่ห้อไว้เลยฮะ
องค์การอนามัยโลกจะแนะนำให้พิจารณาฉีดเข็มสามทำไม
ผมถามครับรัฐบาลจะมาให้ประชาชนฉีดไข้ทำไม
ใช่ครับโดยทฤษฎีเนี่ยการฉีดแบบไข้เนี่ย
มันจะให้ภูมิคุ้มกันที่สูงขึ้นโดยทฤษฎี
แต่ท่านประธานครับการพิจารณาการฉีดวัคซีนให้กับประชาชน
โดยใช้เป็นนโยบายระดับชาติกับประชาชนทุกคน
รัฐบาลจะคำนึงถึงภูมิคุ้มกันที่สูงอย่างเดียวไม่ได้
ต้องพิจารณาถึงความปลอดภัยด้วย
ถ้าท่านประธานสังเกตรายงานผลการศึกษา
ที่รัฐบาลเอามาอ้างกี่ครั้งต่อกี่ครั้งเนี่ย ก็ไม่ได้มีการตีพิมพ์ในวารสารระดับสากล และเป็นเพียง
การรายงานระดับภูมิคุ้มกันเท่านั้น แต่ไม่ได้มีการรายงานยืนยันรับรองความปลอดภัยในการฉีดแบบไขว้เลย
ไม่อย่างนั้นการทดลองวัคซีนก่อนใช้งานจริง
เขาต้องทดลองถึงสามเฟสไปทำไมครับท่านประธาน
ท่านประธานครับถ้าจำกันได้
เมื่อวันที่สิบเจ็ดมกราคมพลเอกประยุทธ์

ผมไม่ยอมให้รีบร้อนฉีดวัคซีนที่ยังทดสอบไม่ครบถ้วน
และไม่ยอมเป็นประเทศทดลอง

ผมต้องมั่นใจก่อนว่าวัคซีนนั้นปลอดภัย
ในวันที่สองกุมภาพันธ์

ก็ได้ให้สัมภาษณ์ด้วยความมั่นใจกับประชาชนว่า
บางประเทศได้รับวัคซีนก่อน
เพราะได้รับในฐานะยอมให้ประชาชนได้รับการทดลองไว้ใจวัคซีน
ซึ่งไม่เคยอยู่ในหัวของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขคนนี้

ก็ต้องตั้งคำถามว่าณวันนี้เนี่ยให้ตอบมาหน่อย

มีงานวิจัยในระดับสากลมากเพียงพอหรือยัง

อย่างนี้ไม่เรียกว่าเอาคนไทยมาทดลองหรอกนะครับ
ผมว่ารัฐบาลยอมรับมาตรงๆเถอะว่า
ที่จำเป็นต้องฉีดไข้ก็เพราะว่า
ก็เลยต้องเอาชีวิตประชาชนมาฉีดไข้

แม้ว่าจะมีองค์กรทางการแพทย์ออกมาแถลงการ

แม้กระทั่งศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภา
คณะบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล
ที่ทั้งนายอนุทินและพลเอกประยุทธ์ให้ความเคารพ
ก็ได้ให้ความเห็นเมื่อวันที่สิบหกกุม

ผมคิดว่ารัฐบาลต้องยอมรับได้แล้วครับ

ที่ได้โกหกหลอกลวงประชาชนเอาไว้
รัฐบาลอุปโลกขึ้นมาหลอกประชาชนทำไมฮะ

มาฉีดให้กับประชาชนอย่างไม่มีทางเลือก
สิงหาก็มีมติให้ซื้ออีก สิบสอง ล้านโดส
ที่ผ่านมามีแต่รัฐบาลเท่านั้นแหละที่ด้อยค่าสติปัญญาของประชาชน

ที่ไม่เป็นไปตามแผนที่ได้โกหกประชาชนเอาไว้เนี่ย
ก็เสียวไส้อยู่ดี และเดือนที่น่ากังวล
และประชาชนตั้งคำถามมากที่สุดก็คือเดือนกันยายนนี้
คือเดือนนี้ การฉีดแบบไขว้ครับ
นั้นได้เริ่มอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม
ตามหนังสือที่สทศูนย์สี่หนึ่งศูนย์จุดสามทับวสี่หก

จากปลัดกระทรวงสาธารณสุขถึงผู้ตรวจราชการเขตสุขภาพทั้ง สิบสาม เขต

ยกเว้นจังหวัดที่มีสถานการณ์การระบาดสูงนะครับ
ดังนั้นนะครับในเดือนกันยายนนี้เนี่ย

วันนั้นมีคนฉีดไปแล้ว สองจุดเก้าเจ็ด ล้านคน
ก็ต้องเตรียม สองจุดเก้าเจ็ด ล้านโดส
ใช้สำหรับฉีดเป็นเข็มแรกในเดือนกันยายนนะฮะ
อีกจำนวนหนึ่งซึ่งถ้าเอายอดสิงหาคมมาประมาณการ
อย่างน้อยๆก็ต้องเตรียมไว้สองล้านโดส

รวมแล้วครับในเดือนกันยายนนี้
ก็ต้องเตรียมไว้อย่างน้อยราวๆ แปดจุดเจ็ด ล้านโดส
แต่พอมาดูแผนการส่งมอบวัคซีน
ในเดือนสิงหาคมถึงธันวาคมที่รัฐบาลประชาสัมพันธ์
ในเพจไทยรู้สู้โควิดเมื่อวันที่ยี่สิบหกสิงหาคมนี้เองนะฮะ

กันยาถึงธันวาจะมีการส่งมอบเดือนละเจ็ดล้าน
ถ้าเดือนกันยา มีการส่งมอบเจ็ดล้านจริงเนี่ย
พลเอกประยุทธ์ต้องตอบคำถามแล้ว ว่ามั่นใจหรือเปล่า
พอฉีดให้กับประชาชนทั้งเข็มแรก เข็มสอง
และบางส่วนที่เพิ่งได้ประกาศไปว่าจะฉีดเข็มสาม
จะพอหรือไม่จะมีหนทางอย่างไร
เรื่องนี้ผมคิดว่าต้องการชี้แจงต้องการคำชี้แจง
นอกจากนี้เมื่อนำผมนำเอาแผนการจัดหาวัคซีนสิงหาถึงธันวาเนี่ย
มารวมครับตามข่าวนะครับ
เขาบอกว่าณสิ้นเดือนกรกฎาคมเนี่ย

พอผมมารวมรวมรวมกันเนี่ยนะครับ

ไม่ถึงหกสิบเอ็ดล้านโดสตามที่พลเอกประยุทธ์
มอบหมายให้โฆษกออกมาแถลงยืนยันว่า

ปรากฏประชาชนจับโป๊ะได้ว่าไม่ถึงหกสิบเอ็ด

จากการแถลงการของกรมควบคุมโรคครับ
พอมาดูที่ตารางแผนการจัดหาวัคซีน
ปรากฏว่าแผนการจัดหาวัคซีนเปลี่ยนตัวเลขครับ

ตุลาคมเปลี่ยนจากเจ็ดล้านเป็นสิบล้านนะ
เดือนพฤศจิและธันวาคมเนี่ยนะครับ
เดือนพฤศจิกและธันวาเปลี่ยนจากเจ็ดล้านเป็นสิบสามล้าน
รวมแล้วเป็นหกสิบเอ็ดล้านโดสเป๊ะครับ
แต่ผมว่ามันก็เป็นความชอบธรรมของประชาชนที่ต้องตั้งคำถามกับพลเอกประยุทธ์ครับ
และนายอนุทินในฐานะรัฐมนตรีว่า
ตัวเลขที่ปรับเพิ่มขึ้นในเดือนตุลาคมเนี่ย

นั้นปรับเพิ่มเพิ่มขึ้นมาได้อย่างไร
หรือเป็นความหรือความพยายามที่จะทำให้แผนการจัดหาวัคซีนที่ไม่เป็นไปตามแผนที่โกหกประชาชนเนี่ย
สามารถส่งมอบได้ หกสิบเอ็ด ล้านโดสภายในปีนี้จริงๆ

คราวนี้ต้องเตรียมไว้สูงถึง สี่จุดหนึ่งเก้า ล้านราย
เพราะฉีดให้เขาสี่ สี่ล้านเศษ
เดือนนี้ครบสามเดือนแล้วครับก็ต้องฉีดให้เขาสี่ล้าน
ซึ่งถ้าเกิดเดือนสิงหาคมฉีดได้พอๆกับเดือนกรกฎาคมเนี่ยนะครับ
ก็ต้องเตรียมไว้ ห้าจุดเจ็ดสาม ล้านโดส
และยังต้องเอามาฉีดเป็นเข็มแรก
ก็ต้องเตรียมไว้อีกสองล้านโดส รวม
อย่างน้อยก็ต้องมีสักเกือบสิบสองล้านโดสล่ะ

เรื่องนี้ผลเอกประยุทธ์ก็ต้องชี้แจง
ว่าจะไขว้กันกี่สูตรนะฮะ

เพียงพอต่อการฉีดเป็นเข็มสองเนี่ย
ประชาชนเป็นห่วงอย่างมากนะครับ

เพราะรัฐบาลประชาสัมพันธ์มาโดยตลอดว่า
การฉีดแบบไข้เนี่ยมีข้อดีที่กระตุ้นภูมิ ที่สูง
ได้ในระยะเวลารวดเร็วแค่ สามถึงสี่ สัปดาห์เท่านั้นเอง
ต้องรอเข็มสองถึงสามเดือน
แต่แล้วทำไมการประชาสัมพันธ์ล่าสุดที่เพจไทยรู้
คู่สู้โควิดเนี่ย แต่ลบไปแล้วนะครับ

เป็นเข็มสองเมื่อสองเดือนผ่านไป
ตกลงนี่คือการสื่อสารผิดพลาด
หรือเป็นเพราะรัฐบาลเสียว
หรือรู้อยู่แก่ใจว่าต่อให้ฉีดแบบไข้
ไม่พอฉีดเป็นเข็มสองให้กับประชาชนหรือเปล่า
จากแผนการแผนการจัดหาวัคซีนที่โกหกประชาชน

คนเราเนี่ยพอเริ่มต้นโกหกประชาชนแล้วเนี่ย
มันก็ต้องโกหกพันกันไปเรื่อยๆ
อย่างนี้ใช่หรือไม่ต้องตอบ
ในประเด็นนี้พลเอกประยุทธ์ ต้องเป็นคนตอบให้ชัดเจนท่านประธานครับขอประท้วงครับ

ใส่ร้ายผู้อื่นตลอดเวลาครับ

แต่แต่ สอดรู้เรื่องเรื่องเอ่อ

ท่านประท้วงประธานเรื่องอะไรครับ
เพราะว่าใช้คำพูดใส่ร้ายตลอดเวลาครับ
ขอให้ถอนคำว่าโกหก ลวงโลกครับ
คนทำงานด้วยความเพื่อบ้านเมือง
แต่มาฟังคนที่พูดจา ใจร้ายตลอดเวลาครับ

ขอให้ถอนคำอย่าใช้คำพูดที่
ใจร้ายผู้อื่นตลอดเวลาครับ

ครับครับ ท่านประธานวันนี้งูชุมจริงจริงฮะ

และคำพูดก็ ก็
เป็นคำพูดที่อภิปรายไม่ไว้วางใจ ครับ ท่านประธานครับ ผมผมนายคารมพลพรกลาง สมาชิก สภาผู้แทนราษฎรเสียวไส้ครับ

แล้วก็ทำหน้าที่ในสภาตรวจสอบผม

ท่านประธานคะ ท่านประธาน คะ ท่านประธานครับผม กำลังพูด
ต้องทีละท่านครับทีละท่านเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะอนุญาตท่านเดี๋ยวก่อนนะฮะ

ผมประท้วงสักครู่

งูชุมอันนี้เสียดสีครับ ผมนี่เป็นสสนะครับ
จะบอกว่าผมงูเห่าคุณพูดมาเลย
ผมเป็นสสที่มีจิตสำนึกต่อบ้านเมือง

ครับครับเข้าใจแล้วอันนั้นเรื่องส่วนตัวแล้วครับ

เอ่อ ท่านวิโรจน์ สภาผมไม่มีงูแล้วครับ

ครับ ถ้าไม่ถอนก็
ท่านสสนครปฐมมีอะไรครับประท้วงอะไรครับ
ดิฉันชื่ออมรัตน์นะคะไม่ได้ชื่อนครปฐม
ท่านประธานคะอ๋อ ผมเรียกสสนครปฐมครับ ถูกไหมครับ
ท่านเป็นสสนครปฐมนะครับ ดิฉันอมรัตน์นะคะพรรคก้าวไกล
ได้จำได้ ขอประท้วงผู้ประท้วงสักครู่
เมื่อสักครู่นี้นะคะที่คุณวิโรจน์เรียกว่างูอะค่ะ
ที่ว่าเรียกผิดอะนะคะ ลุกขึ้นประท้วงผิดข้อให้ท่านประธานวินิจฉัยนิดนึงนะคะ
ว่าผิดข้อบังคับข้อที่เจ็ดสิบเอ็ดหรือเปล่าค่ะ
เพราะท่านผู้ประท้วงนะคะไม่ได้บอกว่าอยู่พักอะไรค่ะ
แนะนำตัวว่าชื่อนามสกุลแต่ไม่บอกว่าอยู่พรรคอะไรนะคะ
ดิฉันไม่ทราบว่า ท่านผู้ประท้วงสักครู่นี้สังกัดพรรคอะไรแล้วนั่งอยู่ที่ไหนคะ
นั่งอยู่ในที่นั่งของพักอะไรขอบคุณค่ะ
ครับไม่เป็นไรครับอันนั้นเป็นหน้าที่ประธานครับ
ไม่เป็นไรครับผมรู้จักแล้วไม่เป็นไรครับ
เชิญท่านวิโรธต่อครับจะได้จับจบครับ

คือพลเอกประยุทธ์ต้องตอบให้ชัดเจนครับว่า
เพราะประชาชนที่เขามาฉีดซีโนแวคเข็มแรกเนี่ยนะครับ
เขาก็ยอมให้รัฐบาลเอาชีวิตของเขามาทดลองฉีดแบบไข้
ในสถานการณ์ที่จำเป็นแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วเนี่ยนะครับ

ถ้าปรากฏว่าเขาต้องเผชิญหน้ากับสายพันธุ์เดลต้าด้วยซีโนแวคเข็มเดียวถึงสองเดือน
ตรงนี้สื่อสารผิดพลาดหรือว่ามันมีแนวโน้มว่าอาจจะเป็นอย่างนั้นจริงๆ
ผมว่าพลเอกประยุทธ์ต้องชี้แจงนะครับ

ผมขอวิงวอนไปทั้งนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็ทางนายอนุทินนะครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขด้วยนะครับว่า
ข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไรเนี่ยณวันนี้เนี่ยประชาชนรับได้
ก็สื่อสารข้อเท็จจริงออกมานะครับ
ก็ปล่อยให้เป็นข้อที่จริงไปตามนั้นฮะ
อย่าพยายามบิดเบือนโกหกนะครับหรือเลือกเอาข่าวที่ดี นะฮะ

อย่างล่าสุดครับเมื่อ ยี่สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมา
ก็เผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จนะ
บอกได้ยังไงว่าไทยฉีดวัคซีนเข้าใกล้ภูมิคุ้มกันหมู่ห้าสิบล้านคนตามแผน จากข้อมูลของสบคนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบสามสิงหา
คมวันเดียวกันเนี่ยประชาชนที่ฉีดครบสองเข็มแล้วเนี่ยมีแค่หกล้านคนเศษ คิดเป็นเพียงแค่ เก้าเปอร์เซ็นต์ เศษเท่านั้นเอง
สำหรับประชาชนที่ฉีดวัคซีนเข็มเดียว
ก็มีเพียงแค่ยี่สิบล้านคนเศษเท่านั้น
ยังมีประชาชนอีกสี่สิบกว่าล้านคน
ที่ยังไม่ได้รับวัคซีนเลยแม้แต่เข็มเดียว
นี่แหละฮะเข้าใกล้ภูมิคุ้มกันหมู่
พูดมาได้ยังไงสื่อสารมาได้ยังไง

การสร้างภูมิคุ้มกันหมู่รัฐบาลจำเป็นต้องใช้วัคซีนที่มีประสิทธิภาพสูง
มีนักวิชาการคำนวณแล้วครับว่าก็ต้องฉีดถึงมากกว่า เก้าสิบ

หลายประเทศอย่างอังกฤษครับผมเรียนตรงๆฮะ
เขาเลิกคิดที่จะสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ไปแล้วครับ
เขาพยายามที่จะวางกลยุทธ์ในการมุ่งลดทอนอันตรายของการติดเชื้อโควิดลง
เพื่อให้ประชาชนสามารถใช้ชีวิตและดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจ
ร่วมกับโควิดไปได้
ไม่เข้าใจว่าพลเอกประยุทธ์และนายอนุทินเนี่ยนะครับ
จะ โกหกประชาชนเรื่องภูมิคุ้มกันหมู่เนี่ยไปทำไมฮะ
อย่างไม่กี่วันก่อนครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีก
ผมไปนั่งดูที่อัฒจันทร์ผมไปดูภาพในอัฒจันทร์
ปรากฏเขาถอดแมสกันแล้วที่อังกฤษ
สิ่งที่ประชาชนสงสัยมากๆก็คือทำไมตัวเลขผู้ติดเชื้อเนี่ยนะครับ
ผู้ที่หายป่วยกลับบ้านก็เพิ่มขึ้นนะฮะ

ถึงยังคงมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ท่านประธานไปดูข้อมูลจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์

เจอในระดับสูงถึง ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว

ข้างหน้าเราข้างหลังเราซ้ายเราขวาเรา
มันนี่แหละต้องมีคนใดคนหนึ่งนี่แหละ

แต่จำนวนการตรวจนะครับ

เฉลี่ยเจ็ดวันล่าสุดนี่ไม่ถึงห้าหมื่นด้วยซ้ำ

รวมเอาจำนวนผู้ที่กลับไปรักษาตัวต่อที่บ้าน

ผมไม่เข้าใจว่าพลเอกประยุทธ์จะไปกลบตัวเลขเหล่านี้ทำไม
บิดเบือนข้อมูลกับประชาชนทำไม
เพราะสุดท้ายจำนวนการเสียชีวิตก็สะท้อนความจริงของมันออกมาเอง
การล้มตายของประชาชนจำนวนมากอย่างนี้เนี่ยผมยืนยันครับว่า
มีประชาชน จำนวนไม่น้อยที่ตายโดยไม่สมควรตาย
หลายรายต้องตายเพราะเข้าถึงการรักษาพยาบาลที่ล่าช้า
ไม่ได้รับยาฟาวิพิราเวียซึ่งเป็นยาต้านไวรัสอย่างทันท่วงที
ซึ่งพลเอกประยุทธ์จันโอชาที่ดำรงตำแหน่งอยู่หลายตำแหน่งนะครับ
ไม่ว่านายกผอสบคผอศูนย์อำนวยการแก้สถานการณ์โควิดกรุงเทพและปริมณฑล
ประธานศูนย์บริหารจัดการวัคซีนแบบเบ็ดเสร็จ single command
รวบอำนาจพรบไว้สามสิบเอ็ดฉบับถืออำนาจตามพรกฉุกเฉิน

ท่านประธานลองมาดูวิธีคิดของพลเอกประยุทธ์นะ ในคลิป

แล้วจะรู้ว่าทำไมประชาชนถึงเข้าถึงการรักษาได้ช้า
กว่าจะได้ยามันถึงยากเย็น
ทำไมถึงต้องสารวนกับกระบวนการต่างๆตรวจแล้วตรวจอีกตรวจซ้ำตรวจซ้อน
ท่านประธานดูคลิปคลิปนี้ครับ

ถ้าถ้าครั้งแรกแล้วมันดูดูติดเชื้อ
รอสักระยะหนึ่งสักเจ็ดวันนะ

แล้วก็ แยกตน คนอื่น แล้วตรวจสักทีสิ นะ เจ็ด วันให้ไปอยู่ที่บ้านค่ะ
มันถึงจะไปสู่ระบบการรักษาพยาบาล รักษาพยาบาล
แล้วก็ค่อยเป็นนับเป็นยอดผู้ป่วย เออ เออ

ทุกคนตรวจครั้งเดียวแล้วป่วยหมดเนี่ย
โอ้โหมันยิ่งยอดมันต้องมาใหญ่ไม่ใช่ปกปิดเลยนะเนี่ย นี่ก็ มาขั้นต้น ก่อนมาใหญ่เลยนะไม่ได้ ปกปิดเลยนะเนี่ยท่านประธานนะ
ไอ้ผมนี่ยังรอดถ้าผมรอดมาได้นะผมมาตรวจอีกครั้งหนึ่ง
แล้วเกิดว่าติดเชื้อผมก็คิดว่าผมน่าจะได้ถึงหมอถึงยา
เปล่าฮะ เอาผมไปสวอปอีก แล้วถึงจะนับเป็นผู้ป่วย
นี่แหละฮะความคิดของคนที่เป็นนายกรัฐมนตรี
นี่แหละฮะคนคนนี้คือประยุทธ์หรือเปล่าหรือเป็นคนหน้าเหมือน
พูดอย่างนี้ได้ยังไงไม่เข้าใจถึงอาการของโรคเลย
วันให้เขาไปอยู่ที่บ้าน พูดได้ยังไงครับท่านประธาน
ทั้งทั้งที่กรมการแพทย์พยายามที่ทำให้ประชาชนเข้าถึงฟาวิพิราเวียได้เร็วที่สุด
เพื่อลดอัตราการเสียชีวิตให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้
ไม่ว่าจะเป็นหนังสือที่สธ.
ลงวันที่สามสิงหาคมถึงโรงพยาบาลทุกสังกัด

วันที่ เจ็ด สิงหาคมครับกรมการแพทย์ก็กรุณามาก
ออกหนังสืออีกฉบับหนึ่งที่สทศูนย์สามศูนย์ห้าทับหนึ่งแป

ให้พิจารณาจ่ายยาฟาวิพิราเวียให้แก่ผู้ป่วยที่อยู่ระหว่างการรอเข้ารับการรักษา
และแนวเวชปฏิบัติตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สี่ สิงหาคม
ก็เน้นให้แพทย์พิจารณาจ่ายยาฟาวิพิราเวียให้กับผู้ป่วย
โดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงคือผู้สูงอายุผู้ที่มีน้ำหนักตัวมาก
และผู้ที่มีโรคประจำตัวให้เร็ว
พร้อมกับแนะนำอีกว่าการได้รับยาฟาวิพิราเวียภายในสี่วัน
นับจากวันที่เริ่มมีอาการจะลดความเสี่ยงที่จะเจ็บป่วยหนักได้
ผมต้องขอบคุณคุณหมอสมศักดิ์อักษิณด้วยใจจริงๆ

แทนที่พลเอกประยุทธ์จะนำเอาคำสั่งและข้อเสนอแนะจากกรมการแพทย์
ไปขยายผลเพื่อให้ประชาชนที่ตรวจว่าตัวเองติดเชื้อเนี่ย
เข้าถึงยาฟาพิฟาวิพิราเวียได้เร็วที่สุด
เพื่อเพิ่มโอกาสการมีชีวิตรอด
พลเอกประยุทธ์กลับมีความคิดที่จะกลบตัวเลข
ไม่อยากให้มีงานไม่อยากให้มีการรายงานตัวเลขผู้ป่วย

จนถึงกับมีความคิดตามคลิป
ที่จะทอดทิ้งผู้ติดเชื้อให้ทุกข์ทรมานตามยถากรรม
คิดแต่จะเพิ่มกระบวนการในการเข้าถึงยา
การรักษาต้องให้ต้องมีการตรวจซ้ำตรวจซ้อน
กว่าผู้ป่วยจะเข้าถึงยาอาการก็หนัก

จากที่ไม่ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจก็ต้องมาใส่
จากที่ไม่ต้องตายสุดท้ายก็ต้องมาตาย
สุดท้าย หากการฉีดวัคซีนของรัฐบาลนี้
ยังคงอยู่ในรูปแบบนี้
ผนวกกับการเข้าถึงการรักษาที่ยังยากแบบนี้

เจอกับการตรวจซ้ำตรวจซ้อนงานธุรการวุ่นวายแบบนี้
ทุกทุกคนครับ ทั้งผมท่านประธาน

ที่วันนี้ยังไม่ติดก็คือรอติด
เมื่อ รอ ติดแล้วก็ยังต้องรอตรวจครับท่านประธานครับขออนุญาตประท้วงครับ
รอตรวจแล้วก็ ยังต้องรอผลตรวจขออนุญาตครับ
จากนั้นก็รอ เตียง รอยา ขออนุญาตท่านท้วงครับ
รอนานเข้าก็รอความตาย

สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดจันทบุรีพลังประชารัฐ
ครับ ก็ผมขออนุญาต ประท้วงท่านประธานครับ ครับ
วงเล็บสามครับไม่ควบคุม ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ
เนื่องจากว่าท่านผู้อภิปรายเมื่อสักครู่นะครับ
ผิดข้อบังคับที่หกสิบเก้าใส่ร้ายป้ายสี นะครับ
หาว่าท่านนายกปกปิดข้อมูลนะครับทั้งทั้งที่นายกเนี่ย อภิปรายพูดแล้ว
หลายครั้งด้วยกันว่าการท่านไม่ได้ปกปิดข้อมูล
ไม่มีการปกปิดข้อมูลจำนวนผู้ป่วยแต่อย่างใด
เพราะว่าข้อมูลนี้ต้องต้องเผยแพร่ไปยังต่างประเทศในองค์การอนามัยด้วย
นะครับอยากให้ท่านประธานควบคุมการประชุม
ตามข้อเก้าวงเล็บสามด้วยครับขอบพระคุณครับ
ผมฟังอยู่นะครับขอความกรุณาอย่าประท้วงเลยครับ
เพราะว่าถ้าประท้วงเดี๋ยวไม่จบสักทีเพราะผมฟังอยู่
ถ้านอกประเด็นหรือผิดข้อบังคับจะผมจะท้วงเอง
สิ่งที่ท่านประท้วงก็ไม่ถูกครับเพราะว่ายังอยู่ในประเด็นอยู่
เป็นการกล่าวหาถูกแล้วครับเพราะว่าอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้ว
ทุกอย่างเนี่ยอยู่ในเนื้อหาสาระของยติทั้งนั้น
คือไม่ได้อยู่นอกประเด็นนะครับเขามีสิทธิ์ที่จะ
กล่าวหาตามประเด็นต่างๆที่อยู่ในยติ ท่านประธานครับ
ผู้ที่ผู้ที่จะตอบก็คือตัวท่านนายกรัฐมนตรีเองนะครับ
เพียงแต่ว่าถ้าท่านพูดอะไร ที่มันเกินเลย
ท่านก็ต้องรับผิดชอบในการถูกฟ้องร้องเองแค่นั้นเองนะครับ
เชิญต่อครับ ครับท่านประธานครับ วันนี้นะครับ
คนที่ยังไม่ติดก็คือรอติดครับพอติดแล้วก็คือรอตรวจ
พอตรวจแล้วก็รอผลตรวจ รอผลตรวจแล้วต้องรอเตียงรอยา
รอนานเข้าก็รอความตาย แม้ตายไปแล้วนะครับ
จะเผายังต้องต่อคิวรอเตา ที่ไม่ต้องรอเห็นมีอยู่อย่างเดียวคือรอสวดครับ
เพราะเดี๋ยววันเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยตายปุ๊บเผาเลย นะฮะ
พลเอกประยุทธ์จัดการบริหารจัดการได้ล้มเหลวอย่างนี้
มีคนตายด้วยน้ำมือมากขนาดนี้ แทนที่จะยอมรับผิดครับไม่เลย
พลเอกประยุทธ์จันโอชาเนี่ยนะครับโยนบาปมาให้ประชาชนโดยตลอด
ไม่ว่าจะเป็นวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนะครับก็ไปกล่าวหาว่าประชาชนบางส่วนทำตัวเป็นภาระ
ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมแล้วก็มอบหมายนะครับ ให้รัฐมนตรีช่วยนะครับ
ออกมาเป็นหนังหน้าไฟผมอยากให้ท่านประธานดูคลิปคลิปนี้ที่สะท้อนถึงจิตใต้สำนึกของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
โดยคุณสาธิตระบุนะคะว่านายกบอกว่าถ้าเกิดเดินคู่ขนานไปแบบนี้ระยะหนึ่ง
เชื่อว่าอีกประมาณ สาม สัปดาห์ จะเริ่มเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์
วันนี้ประชุมครม.กันเนี่ยท่านนายกก็ให้นโยบายว่าเราจะประกาศสถานการณ์ให้ประชาชนได้เข้าใจว่าเราต้องอยู่กับสถานการณ์อย่างนี้ไปอีกระยะหนึ่ง
ซึ่งอาจจะ สอง อาทิตย์ สาม อาทิตย์นะครับสถานการณ์นี้คืออะไร
คือเราก็จะพบผู้ป่วยที่อยู่ที่บ้านรอคอยเตียงอยู่ อาจจะโชคร้ายบ้างนะครับ
ที่อาจจะมีเสียชีวิตที่บ้าน ท่านประธานครับเรื่องนี้ผมไม่โทษท่านรัฐมนตรีช่วยครับ
เพราะทางท่านรัฐมนตรีช่วยก็ต้องพูดตามที่พลเอกประยุทธ์ใช้ให้ออกมาพูด แต่ผมเชื่อจริงๆว่าพลเอกประยุทธ์คิดแบบที่ท่านสาธิตพูดจริงๆ
คิดว่าการตายของประชาชนบางส่วนที่ต้องรอเตียงจนตายคาบ้านเป็นความโชคร้ายของพวกเขาเอง
นี่คือความใจดำครับ ของคนที่ชื่อพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ที่แม้แต่จะพูดด้วยตัวเองยังไม่กล้าต้องใช้ให้คนอื่นมาพูดและรับบาปแทน
พลเอกประยุทธ์จันโอชาทำให้คนป่วยเป็นล้านคนตายเป็นหมื่น
ความคับแค้นของประชาชนทั้งแผ่นดินที่ต้องสูญเสียชีวิตสูญเสียอนาคตสูญเสียพ่อแม่สูญเสียคนที่รักสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่าง
พลเอกประยุทธ์รู้ดีครับว่าคับแค้นขนาดไหน
แทนที่พลเอกประยุทธ์จะสำนึกในบาปบุญคุณโทษที่ตัวเองได้ก่อกรรมทำเข็นไว้กับประชาชน
ยอมรับผิดหาทางชดเชยเยียวยาให้กับผู้สูญเสีย
หาทางที่จะตรากฎหมายเพื่อดูแลเด็กๆที่ต้องมาเป็นกำพร้า

เพื่อจะได้ดูแลฟูมฟักเด็กเหล่านี้
เพื่อให้พ่อแม่ของเด็กเหล่านี้ได้ตายตาหลับ
มองดูการเติบโตของลูกเขาบนสวงสวรรค์ด้วยความสบายใจ

พลเอกประยุทธ์กลับคิดที่จะออกกฎหมายเพื่อนิรโทษกรรมล่วงหน้าให้กับตัวเองและพวก
ผ่านการออกพรกจำกัดความรับผิดสำหรับบุคลากรสาธารณสุข
ท่ามกลางความสงสัยของบุคลากรทางการแพทย์ทั้งประเทศครับว่า
จะออกกฎหมายฉบับนี้มาเพื่ออะไร
เพราะบุคลากรในทางการแพทย์ในปัจจุบันก็มีกฎหมายคุ้มครองการทำหน้าที่ของเขาอยู่แล้ว
ไม่ว่าจะเป็นพรบประกอบวิชาชีพเวชกรรมก็ดี

พรบความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ก็ดี
และบุคลากรทางการแพทย์เขาถามพลเอกประยุทธ์ว่า
ถ้าห่วงใยเขาจริงเนี่ยในการประชุมมีความเห็นข้อที่สิบออกมาได้อย่างไร
ที่บอกว่าถ้าให้บุคลากรทางการแพทย์ฉีดไฟเซอร์
จะเท่ากับเป็นการยอมรับว่าวัคซีนซีโนแวคไม่มีผลในการป้องกัน
และจะทำให้แก้ตัวได้ยากลำบากมากขึ้น
และใครเป็นคนกำหนดเงื่อนไขในการฉีดไฟเซอร์ในตอนแรก
ที่ให้ฉีดเฉพาะคนที่ฉีดซีโนแวคสองเข็มเท่านั้น
ก่อนที่จะมีการกลับลำและเปลี่ยนแปลงในเวลาถัดมา
นี่แหละครับห่วงใยบุคลากรทางการแพทย์
แต่พอมาผมมาพิจารณาเนื้อหาในเอกสารที่หลุดออกมา
ผมเข้าใจโดยทันทีครับว่ามีความพยายามในการที่จะเอาบุคลากรทางการแพทย์
มาบังหน้าเพราะเขามีกฎหมายดูแลพวกเขาอยู่แล้ว
เพื่อออกกฎหมายนิรโทษกรรมล่วงหน้าให้กับคณะบุคคล
ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการจัดหาและบริหารจัดการวัคซีนทั้งหมด

แถมในบทเฉพาะการเลวร้ายยิ่งกว่า ยังมีการนิรโทษกรรมล่วงหน้า
ถ้าตีความตามนี้นะครอบคลุมไปถึงฝ่ายนโยบายทั้งหมดด้วย
นั่นอาจจะเข้าใจได้ว่ารวมถึงฝ่ายบริหารในสบค.
ที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมการระบาดการรักษาพยาบาล
ให้พ้นจากความรับผิดทั้งปวงไม่ว่าจะเป็นทางแพ่งอาญา

หรือแม้แต่ทางวินัยก็จะไม่ได้รับโทษใดๆ
ล่าสุดครับมีการถอนจากการเป็นพรกไปแล้ว
แต่ดูเหมือนว่าจะมีความพยายามจะเข้าไปแก้ไข
โดยสอดไส้เนื้อหาเข้าไปในพรบโรคติดต่อ
ซึ่งก็ต้องมาดูครับ จากการแถลงการบอกว่า
จะไม่นิรโทษกรรมให้กับฝ่ายทางการเมือง

ท่านประธานที่เคารพครับถ้ากฎหมายในลักษณะนี้ออกมาได้
ประชาชนที่ถูกเลื่อนฉีดวัคซีนจากการแทงม้าตัวเดียว
และการจัดฉีดวัคซีนที่ล่าช้าถูกเลื่อนการฉีดวัคซีน
จนในที่สุดตัวเองต้องมาติดและต้องมาตาย
ประชาชนที่ต้องรอเตียงเข้าไม่ถึงยาฟาวิพิราเวีย
ทั้งทั้งที่กรมการแพทย์ก็บอกว่าให้จ่ายยาได้ทันทีเนี่ย

หลายรายต้องตะเกียกตะกายมาตายกลางถนน
เด็กตัวเล็กตัวน้อยตาดำ
ที่ยังไม่รู้เดียงสาที่ต้องมาเสียพ่อแม่ไปด้วยโควิดเนี่ย
จากความล้มเหลวของการบริหารจัดการของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ย
พวกเขาไม่ได้มีโอกาสที่จะกอดพ่อแม่เขาอีกแล้ว
พวกเขาจะไม่สามารถร้องทุกข์ดำเนินคดีอาญา
ลากคอคนที่ทำให้พ่อแม่พวกเขาต้องตายมาเข้าคุกได้เลย

รัฐบาลต่อไปก็ไม่สามารถฟ้องไล่เบี้ยจากคนที่อยู่บนหอคอยงาช้าง

การดำรงอยู่ในตำแหน่งของนายกรัฐมนตรี

และรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข

ทุกๆชั่วโมงครับจะมีคนตายประมาณสิบศพ

นี่คือการเทียบเคียงได้เท่ากับว่าประเทศนี้
มีเหตุการณ์เครื่องบินตกทุกวัน
หากสภาผู้แทนราษฎรยังคงปล่อยให้คนทั้งสองคนนี้
ก่อกรรมทำเข็นกับประชาชนไม่สิ้น

เราจะมองหน้าประชาชนที่ต้องสูญเสียพ่อแม่และคนที่เขารักได้อย่างไร
จะมีหน้าไปมองตาเด็กตัวเล็กที่ต้องมาเป็นกำพร้า

จะไม่ได้เห็นหน้าพ่อแม่เขาอีกต่อไปได้อย่างไร

นำเอาเงินแผ่นดินหกร้อยล้านบาทไปอุดหนุนบริษัทเอกชน
โดยที่ประชาชนไม่ได้รับความมั่นคงด้านวัคซีน

ที่ผลิตโดยบริษัทเอกชน

มาสร้างความนิยมทางการเมือง

ก็จะปล่อยให้มาแย่งซีนไม่ได้

ก็เพราะจวนตัวถูกสถานการณ์บีบจนยื้อไม่ไหว อุปโลกแผนวัคซีนลวงโลกมาหลอกลวง
ซ้ำร้ายยังบริหารระบบ ระบบสาธารณสุขล้มเหลว
ประชาชนเข้าถึงยาได้อย่างล่าช้า

รอติดรอตรวจรอเตียงรอตาย
แม้สุดท้ายตายแล้วยังต้องรอเตา
แผดเผาอนาคตของประชาชนจนหมดสิ้น

ของทั้งพลเอกประยุทธ์และนายอนุทิน

ผมอยากจะบอกผ่านท่านประธานว่า

ผมมีลูกสาวของผมคนหนึ่งอายุเพียงแค่เจ็ดขวบเรียนอยู่ปหนึ่ง
ถึงขั้นตามเด็กปหนึ่งแล้วเหรอครับ
ถ้าอยากจะตามไปตามพ่อผมนู่น
พ่อผมรอท่านประยุทธ์อยู่นานแล้ว

ทั้งสองคนนี้ก็คงไม่ยอมลาออกจากตำแหน่งแน่
ขอให้พวกเขาลาออกจากความเป็นคนยังดูจะง่ายกว่า
นี่จึงเป็นหน้าที่ครับของสภาผู้แทนราษฎร
ที่ต้องช่วยกันกรอบกู้ความหวังของประชาชนทั้งประเทศให้กลับคืนมา
ด้วยการดึงให้ทั้งสองคนให้พ้นจากตำแหน่ง
ปลายทางของคนทั้งสอง คงไม่พ้นนรกโลกัน
แต่ก่อนหน้านั้นความหวังของประชาชนคืออยากเห็นคนทั้งสองอยู่ในคุกตาราง
ขอบพระคุณครับท่านประธาน

ผมสุประชัยใจสมุทรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรระบบบัญชี
รายชื่อพรรคภูมิใจไทย ผมขอเป็นขอปรึกษาท่านประธาน
แล้วกันนะครับไม่มีการประท้วงแต่ผมว่าเมื่อสักครู่
เนี่ยท่านสมาชิกที่ได้อภิปรายนี่ท่านใช้ถ้อยคำ ซึ่ง
เกินกว่าที่เราจะใช้กัน พูดถ้อยคำที่รุนแรงผม
จะไม่พูดซ้ำ ผมคิดว่าถ้าเราจะปล่อยมาตรฐานว่าถ้า
พิปรายไว้วางใจแล้วจะใช้ถ้อยคำรุนแรงกันอย่างนี้
ได้เนี่ย ผมว่ามันไม่ดีแน่ครับท่านประธานครับนี่
คือสิ่งที่อยากจะเรียน ผมคิดว่า ผมไม่พูดถึงท่าน
ล่ะนะฮะแต่จะบอกว่าสิ่งที่เรากำลังจะอภิปรายให้
กับ ประชาชนได้รับรู้นี่มันต้องอยู่บนพื้นฐานของ
ความสุภาพด้วย การใช้ถ้อยคำบอกว่า ตายไปแล้วมัน
ต้องตกนรกแน่อะไรเงี้ยหรือว่าพ่อผมรออยู่เนี่ย
มันเป็นการถ้อยคำซึ่งผมคิดว่า มันเกินสมควรของ
ปัญญาชนที่จะใช้ ถ้อยคำนะครับผมไม่ไม่เกี่ยวกับท่าน
แต่ผมกำลังยกคำพูดที่คนบางคนได้พูดไป
สักครู่สองก็คืออีกเรื่องเดียวครับ วันนี้
สถานการณ์โควิดเกิดขึ้นจริงในประเทศนี้และมีความ
รุนแรงและ หลายเรื่อง ผมกำลัง ท่านประธานนะ ประท้วงนะ ท่านประธานนะ
หารือ ท่านประธานครับท่านไม่มี สิทธิ์ที่มา ประท้วงอะไรท่านประธานนะ ไม่ ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่
เวลาหาลือท่านประธานนะนี่ไม่ใช่เวลา ผมไม่ได้เกี่ยว
อะไรกับท่านเลยครับผมใช้เวลาของผม เดี๋ยวเดี๋ยวให้โอกาสท่าน
เวลาอภิปรายไม่ไว้วางใจครับท่านประธานนะ ผมฟังอยู่
ไม่เป็นไรครับอีกเรื่องนะครับผมปรึกษาว่า มีผู้
อภิปรายที่อภิปรายในลักษณะที่จะทำให้พี่น้อง
ประชาชนรู้สึกตื่นตระหนก ตื่นกลัว เช่นรัฐบาลกำลังจะมี
การฉีดไข้ ก็เกิดถ้าใครที่ฟังไม่ได้สับจับไป
กระเดียด บอกว่าสสในสภาบอกว่าการฉีดไข้เนี่ย
อันตรายเนี่ยผมว่าก่อให้เกิดความปั่นป่วนให้กับ
ประเทศแน่เพราะฉะนั้นในลำดับต่อต่อไปเนี่ยนะครับ
เมื่อกี้ไม่ทันแล้วผมก็ไม่อยากประท้วงเพราะท่านก็
พูดของท่านไปเรื่อยแหละแต่ผมคิดว่าอยากจะฝากท่าน
ประธานครับขอความกรุณาได้กำชับให้ผู้อภิปราย
โปรดคำนึงถึงสิ่งเหล่านี้ด้วยจะเป็นพระคุณ
ยิ่งครับขอบพระคุณครับ ท่านวิโรจน์ เมื่อสักครู่เนี่ย
ก่อนท่านจะจบเนี่ยผมก็เปิดใหม่จะท้วงท่านเหมือนกัน
ก็คือมันเป็นการใส่ร้ายเสียดสี นะครับว่าขอให้
ครับมันไม่ดีครับมันเป็น คำใส่ร้าย แล้วก็ไม่สุภาพ
ด้วยในการใช้ในสภามันก็ไปแช่งเขาละ
ครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ขอถอนนะครับท่านวิโรจน์ถอนนะฮะ ครับท่านประธานครับ
ผมเคารพท่านประธานครับผมถอนประโยคนั้นครับ ครับ
แต่ผมขอเรียนทางผมขออนุญาตเรียกพี่สุประชัยนะครับ
ท่านสุประชัยเนี่ยด้วยความเคารพจริงๆเพราะว่าทางท่านสุประชัยก็มีลูกครับ
แล้วถ้าเกิดท่านเห็นลูกของชื่อลูกของท่านปรากฏใน PowerPoint เนี่ย แล้วลูกผมเจ็ดขวบปหนึ่ง
ผมคิดว่าท่านก็คงจะรู้สึกแบบผม นะครับแล้วผมคิดว่า ครับครับ
คนที่ทำแบบนี้ ทบทวนตัวเองนะครับอย่าทำแบบนั้นเลย
อย่าทำแบบนี้กับใคร มันเป็นมันเป็นพฤติกรรมที่เลวร้ายที่สุด
ผมฝากท่านประธานด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณครับ
ท่านประธานครับเพื่อให้ท่านวิโรจน์ได้เกิดความสบายใจ
ผมเมื่อสามสิบปีที่แล้วเนี่ยผมก็โดนกรมนสันติบาลตามเหมือนคุณนั่นแหละ
ครับ ผมสู้มาก่อนคุณเยอะแล้วขอบพระคุณครับ ครับ จบแล้วครับ
จะประกาศผ่านข้อเก้าไปแล้วนะครับ ยังอยู่ในความเรียบร้อยดีครับ